แต่ความเห็นนะครับของผมเนี่ย
ที่ท่านประธานปล่อยให้มีการ

จริงกระบวนการที่ทำไปอยู่เนี่ย

ก็มีความเห็นว่าเป็นการดำเนินการ

เพราะจริงแล้วการเสนอชื่อ

เมื่อสักครู่นี้เคารพเพื่อนสมาชิกที่ขึ้นมา
ท้วงติงนะครับแต่ก็จะเรียนครับว่า

นะครับฉะนั้นเมื่อมีการลุกขึ้นมา

ใช้สิทธิ์ขึ้นมาประท้วงแล้วก็

อย่างไรนะครับก็กำลังอธิบาย
เหตุผลให้ที่ประชุมแห่งนี้ได้รับทราบ

ผู้ดำรงตำแหน่งนายกรัฐมนตรีนั้น

ห้ามนำญัตติซึ่งมีหลักการเช่นเดียวกัน
ขึ้นเสนออีกในสมัยประชุมเดียวกัน

กรกฎาคมนั้นมีการลงมติ
แล้วคุณพิธาลิ้มเจริญรัฐจากพรรคก้าวไกล
ก็ได้เสียงไม่ถึงกึ่งหนึ่ง

จะต้องมีเหตุการณ์เปลี่ยนแปลงไป

แต่พวกเรานะครับก็ได้มีการพิจารณานะครับ

เราได้มีการประชุมสสของเรา

เหตุการณ์เปลี่ยนแปลงไปหรือไม่อย่างไร

ที่ร่วมกันจัดตั้งรัฐบาลนั้น

ไม่เห็นชอบแล้วก็งดออกเสียง
ในการไม่สนับสนุนให้คุณพิธา

ไม่เห็นด้วย มีมีผู้ประท้วงต้องต้องต้องให้ผู้ประท้วงได้แสดงความคิดเห็นว่ามีการผิดข้อบังคับประการใด
แทนรัศดรในฐานะสมาชิกรัฐสภาครับ
ผมขอประท้วง ท่านผู้กำลังอภิปรายอยู่ครับ
ว่าตกลงเนี่ยนะครับตามข้อบังคับข้อที่ สี่สิบห้า นะครับ
แล้วก็ขออนุญาตนะครับนำเรียนด้วยความเคารพ
ผมขอผมขออนุญาตประท้วงท่านประธานด้วยครับตามตามข้อบังคับข้อที่ห้าด้วยครับว่า
ตกลงแล้วเนี่ยผู้อภิปรายที่กำลังอภิปรายอยู่เนี่ย
ใช้สิทธิ์อะไรครับในการอภิปรายประท้วงหรืออภิปรายกันแน่ครับ
แล้วท่านประธานปล่อยให้พูดในสภาอย่างนี้ได้ยังไงครับ
ตกลงใช้สิทธิ์อะไรกันแน่ครับคือผมไม่ได้ติดใจครับ
แต่ตกลงแล้วท่านอัครเดชใช้สิทธิ์อะไรครับจะประท้วงประท้วงใครครับนะครับ
ผมขอให้ท่านประธานวินิจฉัยด้วยครับ
ครับ ผมวินิจฉัยว่าท่านอัครเดช ตอนนี้ไม่ได้ใช้สิทธิ์ประท้วงแล้วนะครับ
ท่านขอแสดงความคิดเห็นหรือจะหรือจะเสนอยติว่าท่านไม่เห็นด้วยกับการเสนอชื่อในครั้งนี้
เพราะเป็นการขัดกับข้อบังคับซึ่งท่านกำลังอภิปรายอยู่
ถือว่าเป็นการอภิปรายไม่ใช่เป็นการประท้วงผิดข้อบังคับนะครับ
แล้วก็อีกฝ่ายหนึ่งถ้าไม่เห็นด้วยกับคำอภิปราย
ของท่านอัคเดชก็จะมีสิทธิ์เสนอต่อไป
ผมขอเรียนเพิ่มเติมนะครับเพื่อความเข้าใจเราจะได้ประหยัดเวลา
ของการประชุมคุณอัครเดชนะครับ
คือเมื่อวานได้มีการประชุมทั้งสามฝ่ายแล้ว
ผมขออนุญาตนิดเดียวครับคุณโรมครับเอ่อคุณรังสิมันต์ครับ
ขออนุญาตนิดเดียวครับว่าเมื่อวานได้มีการ พูดจากันแล้วทำความเข้าใจกันนะครับ
ผมขอพูดให้จบก่อนนะครับแล้วผมจะให้ท่านประท้วงต่อนะครับ
เพราะว่าถ้าประธานกำลังพูดก็ต้องฟังนิดหนึ่งนะฮะ
เมื่อวานก็ตกลงกันว่าถ้าหากว่ามีการเสนอชื่อแล้ว
แล้วก็ บางฝ่ายเห็นว่าการเสนอชื่อนั้นผิดข้อบังคับ
ก็ให้เสนอเป็นยติขึ้นมาแล้วเราก็จะให้ที่มีความเห็น
ทั้งที่เห็นว่าผิดข้อบังคับและเห็นว่าที่ประชุมนั้น
ดำเนินการถูกต้องแล้วนั้นจะให้มีการอภิปราย
แล้วเราก็บอกว่าการอภิปรายก็คงจะใช้เวลาประมาณสองชั่วโมง
เพราะฉะนั้นก็จะเปิดการอภิปรายครับ

ชื่อพรรคก้าวไกลในฐานะสมาชิกรัฐสภา
ด้วยความเคารพอย่างสูงนะครับท่านประธาน
กรณีนี้เนี่ยนะครับเป็นกรณีที่ผมคิดว่า
ท่านประธานนะครับจะต้อง ทำหน้าที่เป็นประธานของที่ประชุม
และต้องวางตนเป็นกลางในการปฏิบัติหน้าที่

และดำเนินกิจการของรัฐสภาให้เรียบร้อย

ท่านประธานด้วยความเคารพจริงๆครับ
ผมเองเมื่อวานก็อยู่ในที่ประชุมครับ
แล้วก็ต้องต้องต้องเรียนต่อท่านประธานตามตรงว่า
การหารือเมื่อวานเป็นแค่เพียงการหารือครับ

ทีนี้ในการทำหน้าที่ของเราในสภา
มันก็ต้องวางกัน ในลักษณะที่เป็นเรื่องของระเบียบข้อบังคับ
ปัญหาก็คือว่าณเวลานี้เนี่ย
เรากำลังทำหน้าที่ซึ่งเข้าสู่ระเบียบวาระของการประชุมไปแล้ว
และกำลังทำหน้าที่ซึ่งมีผู้รับรองถูกต้องไปแล้ว
ว่าให้คุณพิธาลิ้มเจริญรัตน์
เป็นผู้ที่ถูกเสนอในการเป็นนายกรัฐมนตรี
คุณอัครเดชต้องขออนุญาตที่เอ่ยนามท่านนะครับ

ลุกขึ้นแล้วยืนนะครับ
เอามือยกขึ้นพ้นศีรษะตามข้อบังคับนะครับ
การกระทำแบบนี้คือการประท้วง
แต่พอไปพิจารณาเนื้อหาสาระ
ซึ่งพวกผมก็พยายามอดทนอย่างตั้งใจฟัง
ก็จะพบว่าเนื้อหาสาระไม่ได้เป็นการประท้วงอะไรเลย
เป็นความคิดเห็นนะครับ

เป็นเนื้อหาสาระที่ท่านก็อาจจะคิดเอาเองก็เป็นเรื่องของท่าน
แต่วาระการประชุมของเราตอนนี้ไม่ได้เป็นการพิจารณาตีความในเรื่องของข้อบังคับข้อที่ สี่สิบเอ็ด ครับ
แต่เป็นการพิจารณาถึงบุคคลที่จะเข้าไปดำรงตำแหน่งเป็นนายกรัฐมนตรี

เพราะกรณีนี้เรากำลังทำหน้าที่ตามข้อบังคับตามวาระการประชุมซึ่งท่านประธานบรรจุเข้ามา
ซึ่งไม่ใช่เรื่องที่ท่านอัครเดชว่าในรายละเอียดอย่างแน่นอน
ขอให้ท่านประธานช่วยวินิจฉัยด้วยครับ

ท่าน สมชายแสวงการประท้วงเชิญครับ
ครับขออนุญาตท่านประธานครับขอประท้วงผู้อภิปรายเมื่อสักครู่นะครับ
แล้วก็ขออนุญาต เรียนท่านประธานว่าท่านประธานมีหน้าที่ตามข้อบังคับข้อห้า
คือควบคุมและดำเนินกิจการของรัฐสภา
ซึ่งวันนี้ท่านประธานทำหน้าที่ถูกต้องแล้วครับ
หนึ่งคือบรรจุระเบียบวาระตามมาตรา สองเจ็ดสอง
เข้ามาเพื่อเสนอบุคคลเป็นนายกรัฐมนตรีอันนี้ไม่ไม่ขัดข้อง
เสนอชื่อนายพิธาลิ้มเจริญรัตน์เป็น นายกรัฐมนตรี
ซึ่งก็เรียบร้อยแล้วมีคนรับรอง
คุณอัคเดชก็ใช้หน้าที่ของตัวเองในการคัดค้าน

ผมได้นำเรียนท่านประธานแล้วว่า
พวกกับผมมีความเห็นว่ายติซ้ำเนี่ยกระทำไม่ได้

เพราะฉะนั้นท่านประธานเดินตามนี้ครับ
แล้วผมคิดว่าถ้าเราเดินตามนี้แล้ว
ตกลงกันไว้กับทุกพักนะครับ

เราใช้เวลาประมาณสองชั่วโมงแล้วลงมติ

ญัตติที่ท่านอัครเดชลุกขึ้นมาคัดค้านเนี่ย

ก็จะเป็นการไม่กระทบกระเทือนการใช้อำนาจของท่านประธาน

จะได้ตามที่วิปสามฝ่ายได้มีมีความตกลงกันไว้ครับ

ขอบคุณคุณ สมชายครับ
อัคเดชท่าน ขอถือว่าท่าน ครับไม่ได้ประท้วงของประท้วงก็นั่งแล้ว
ตอนนี้ขอให้ท่านเสนอความเห็น

ซึ่งผมก็ยังขอวินิจฉัยที่คุณรังสิมันต์โรมว่า

จะกระทำไม่ได้นะเพราะว่าบรรจุในวาระ
ก็การอภิปราย ว่า เสนอชื่อนี้
ผิดครับท่านประธานครับกับผม
เดี๋ยวขอขออธิบายก่อนนะครับ ปิดข้อบังคับ
ก็ถือว่ายังอยู่ในระเบียบวาระนะ ไม่ได้นอกระเบียบวาระ
เพราะ อภิปรายเรื่องการเสนอชื่อ คุณพิชาอยู่นะครับ
เดี๋ยวจะเห็นด้วยหรือไม่เห็นด้วยก็ว่ากันไปอีกที

ผมเพื่อให้การประชุมได้เกิดคนฟังข้างนอกอยู่ด้วยครับ
ติดตามอยู่ เป็นระเบียบ เรียบร้อย
สำหรับผู้ที่จะ อภิปรายหรือประท้วงก็ปฏิบัติตามข้อบังคับ
ถ้าจะอภิปรายก็นั่งแล้วก็ยกมือผมจะพยายามช้า

ต้องขอประทานโทษด้วยบางทีอาจจะมองไม่เห็นหรือ
หรือยังไม่มองท่านอาจจะโน้ตมาให้เจ้าหน้าที่เสนอผมได้
อันที่สอง ผมจะช้าๆให้เจ้าหน้าที่เขาดูให้ทั่ว
แล้วก็แจ้งโน้ตมาที่ผมว่ากำลังประท้วงชื่อท่านใด
จะได้หันไปทางนั้นถูกแล้วยกมือท่านใดตามลำดับ

ถ้าท่านต้องการแสดงความคิดเห็นซึ่งท่านคิดว่าจะมีหลายท่าน

ยกมือหรือจะโน้ตมา ผมพร้อมที่จะปฏิบัติตามนะฮะ
ตอนนี้ท่านเสรีขอใช้สิทธิ์ประท้วงใช่ไหมครับหรือจะแสดงความคิดเห็น

ผมกลับเรียนท่านประธานที่เคารพครับผมเสรีสุวรรณภานนท์สมาชิกรัฐสภา
ผมยกมือนั่งและยกมือ
เดี๋ยวรอรอ ครู่ครับ รอรอสักครู่ได้
นะครับนะครับ ครับผมอยากจะอธิบายเพื่อความ เรียบร้อยในเรื่องนี้ นะครับ
ก็เมื่อวานก็ถูกต้องอย่างที่คุณโรมว่า เป็นการหารือ
เป็นการหารือไม่ได้ข้อยุติ

หารือนั้นมาแจ้งผู้ที่ไม่ได้เข้าร่วมหารืออยู่ด้วยในวันนั้นจะเข้าใจตรงกัน
ถ้ามีความคิดเห็น ไม่ตรงกัน นะ ในเรื่องการเสนอ ชื่อ
ซ้ำนะผมพูดตรงหรือชื่อเดิม เห็นว่าไม่ตรงกับข้อบังคับ
ข้อใดข้อหนึ่งนะครับ ก็อาจจะมีความเห็น สองฝ่ายหรือหลายฝ่าย
ก็จะให้แสดงความคิดเห็นได้นะครับ ซึ่งที่ประชุมเมื่อวานก็โดยประมาณว่า
ใช้เวลาประมาณ สองชั่วโมง แต่เพื่อความเรียบร้อย
แล้วก็ได้อภิปราย อย่าง เสมอภาคเท่าเทียมกัน
ผมก็อยากจะให้ เสนอชื่อขึ้นมาถ้าสองชั่วโมงมันก็ขอ
ขอประทานโทษนะคุณอัครเดชจะนั่งลงก่อนก็ได้เดี๋ยวท่านใช้สินะ ร้อยยี่
นาทีเรามีสามฝ่ายนะครับ ท่านสว ก็ใช้เวลา สี่สิบ นาที
ท่านกำหนดเองนะครับว่าจะให้ท่านใดพูดบ้าง
แต่ว่า ถ้าเห็นด้วยกับหลักการผมก็คือ สี่สิบ นาที
ฝ่ายที่แปดพรรคเนี่ยก็สี่สิบนาที ฝ่ายสิบพรรคก็สี่สิบนาที นะครับ
ก็ร้อยยี่สิบนาที ท่านจะได้แบ่งอย่างทั่วถึง
ผมจะใช้วิธีการสลับนะจากจากไหนก่อนก็ได้
ถ้าแปดพรรคก็มาสวสวมาแล้วก็สิบพรรค
จนกระทั่งแต่ละฝ่ายได้เวลาครบถ้วนแล้ว
ถ้ายังติดใจ อยู่บ้างแต่ไม่ยาวนักแต่มันเกี่ยวข้องอยู่
ก็จะอนุญาตให้แต่ว่าให้ตกลงกันเองนะครับ

ถ้าถ้าเห็นไม่มีผู้ใดเอาเรื่องที่ผมเสนอ
เพราะว่าจะมีการอภิปรายต้องมีการเสนอก่อนนะครับ
ว่าเป็นยติที่ไม่เห็นด้วยกับข้อเสนอนี้
เพราะเหตุผลอะไรจะได้แสดงความคิดเห็นนะฮะ

ใช้ ใช้สิทธิ์พาดพิงนิดนึงฮะ ยัง
พาดพิงเอาเชิญครับ กับกับเรียนท่านประธานครับ
นะครับ คือคือท่านประธาน อย่างนี้ครับ

เราไม่มีข้อสรุปในเรื่องของเวลาอย่างแน่นอนครับท่านประธานครับ ครับ
มีการเสนอครับมีการเสนอโดยเพื่อนสมาชิกบางท่าน
ที่มีการเสนอว่าควรจะมีการกำหนดเวลาและก็พูดตัว

แต่ไม่ได้เป็นข้อสรุปอย่างแน่นอนครับ
ว่าทุกฝ่ายทุกคนที่เข้าร่วมประชุม

เราก็ไม่ได้เห็นด้วยนะครับ
และตอบตกลงว่าจะถือเอาเวลานั้น

ณเวลานี้เรากำลังพิจารณาสู่วาระนะครับ
ที่จะต้องทำปฏิบัติตาม สองเจ็ดสอง วรรคหนึ่ง
ตอนนี้เนี่ยเรากำลังเดินไปสู่กระบวนการนี้
แล้วเรียนกับท่านประธานด้วยความเคารพนะครับ
ว่าก่อนหน้านี้ที่ผมนะครับ
ต้องประท้วงท่านอัครเดชต้องที่

คือท่านลุกขึ้นแล้วยกมือ
ซึ่งพฤติวิธีการปฏิบัติแบบนี้เนี่ย

แล้วเนื้อหาสาระมันไม่มีการประท้วงเลยครับ
คือการไปพูดถึงในเรื่องอื่น

ผมเข้าใจครับท่านประธานเรียนด้วยความเคารพนะครับ
ผมเคารพนับถือท่านประธานมาเป็นเวลานาน
เรียนตามตรงครับว่าผมเข้าใจว่าในการหารือกันของวิปเนี่ยนะครับ
ซึ่งจริงๆแล้วในฝ่ายสภาผู้แทนราษฎรเนี่ย
จะถือว่าเป็นวิปกันเสียทีเดียวก็ไม่ใช่
ผมเข้าใจมันเป็นกระบวนการหาลือ
แต่ต้องเรียนตามตรงว่าในการพิจารณาของสภาเนี่ย

ซึ่งท่านประธานก็กรุณาบรรจุระเบียบวาระ
ในเรื่องของการเลือกนายกรัฐมนตรีตาม สองเจ็ด
คำถามก็คือว่าไอ้ที่กำลังทำกันอยู่เนี่ย
มันอยู่นอกระเบียบวาระครับ
ฉะนั้นการประชุมสภาของเรามันจะเดินกันไปได้อย่างไร
เรียนท่านประธานด้วยความเคารพครับขอบคุณครับ

คุณครับยังมีผู้ยกมือ นะฮะ แสดงความคิดเห็น

วุฒิสภาในฐานะสมาชิกรัฐสภา

ที่เป็นผู้แทนวุฒิสภาเข้าร่วมประชุมวิปสามฝ่ายเมื่อวานนี้
วิธีการของเราที่ดำเนินการมาตลอดระยะเวลา สี่ ปีเต็มๆ
เมื่อมีผู้เสนอในที่ประชุมเป็นประการใด
แล้วไม่มีผู้ทักท้วงไม่มีผู้คัดค้านไม่มีผู้ให้ความเห็นเป็นอย่างอื่น
ท่านประธานก็ชอบที่จะถือว่าข้อเสนอนั้นได้รับการยอมรับแล้ว
กรณีที่บอกว่าสองชั่วโมง ทางฝ่ายวุฒิสภาไม่ขัดข้อง
ทางฝ่ายพรรคร่วมสิบพรรคก็ไม่ขัดข้อง
แล้วทางฝ่ายแปดพรรคที่ว่าพรรคร่วมก็ไม่มีใครคัดค้าน
เราจึงถือว่าที่ประชุม ให้ฉันทา นุมัติ

เหตุผลอีกประการหนึ่งเพราะว่าเราพิจารณาเห็นว่า
การเสนอญัตติตามข้อบังคับ สี่สิบเอ็ด นั้น
น่าจะขัด ต่อข้อบังคับดังกล่าว
เพราะมีเพื่อนสมาชิกได้กรุณาแถลงรายละเอียดไว้แล้ว
เพราะฉะนั้นประเด็นที่จะอภิปราย ก็น่าจะอยู่ในประเด็น
ที่ว่าญัตติดังกล่าวจะเสนอกลับเข้ามาอีกครั้งหนึ่งได้หรือไม่ได้
เท่านั้นครับเพราะฉะนั้นไม่ได้มี
นอกประเด็นใดๆที่จะต้องอภิปรายกันให้ยาวความ
เราจึงเห็นว่าเวลาสองชั่วโมงชอบแล้วถูกต้องแล้ว
ผมอยากจะขอความกรุณาท่านประธานผ่านไปยังเพื่อนสมาชิกทุกท่าน
ให้รักษา บรรยากาศในที่ประชุมแห่งนี้ ให้ยังคงความศักดิ์สิทธิ์
ในการที่เป็นสถาบันหลักของชาติ เพื่อที่จะได้รับความยอมรับ
จาก ปวงชนชาวไทยต่อไปด้วยครับขอบพระคุณครับ
ครับขอบคุณคุณมานพมากครับเมื่อกี้คุณสมชาย
จะแสดงความคิดเห็นไหมครับเพราะยกมือไว้ก่อนแล้ว
เป็นเรื่องที่ผมขออนุญาตได้ดำเนินการแล้วครับท่านประธานครับ
ได้เสนอความเห็นต่อท่านประธานแล้วว่าท่านประธานดำเนินการ
ตามระเบียบวาระได้นะครับตามอำนาจของท่านประธานในการควบคุมการประชุมครับ

ครับกลับเรียนท่านประธานสภาผู้แทนราษฎรที่เคารพครับ
ผมนายอัครเดชวงศ์พิทักษ์โรจน์ครับ
เอาเอาคุณอัครเดชขอแจ้งนิดเดียวครับ
ผลต่อเนื่อง เอ่อการรับรองเมื่อสักครู่นี้ที่ประกาศไว้สามร้อยสี่นั้นปรากฏว่ามีผู้เข้าใจผิด
หรือท่านสวห้าท่านได้เสร็จกดรับรองด้วยกดแสดงตนด้วย
ท่านอาจจะเข้าใจผิดนะครับ เพราะฉะนั้น ขอให้เจ้าหน้าที่บันทึกตัด ชื่อสวห้าท่านออกไป
ก็เหลือผู้รับรอง สองร้อยเก้า สิบเก้า คนก็ถือว่าถูกต้องนะครับ เพราะรับรองมากกว่าอืม
ท่านประธานครับท่านประธานครับด้วยความเคารพครับ
ขอประท้วงท่านประธานครับผมณัฐชาบุญชัยสวัสดิ์ครับในฐานะสมาชิกรัฐสภาครับ
ท่านประธานครับท่านประธานประกาศผลไปแล้ว ไม่ว่าใครจะเข้าใจผิดอย่างไร
ท่านประธานบันทึกไว้ได้อย่างเดียวครับท่านประธานไม่สามารถตัดจำนวนได้ครับ
ท่านประธานประกาศจำนวนไปแล้วยืนยันไปแล้วนะครับในในส่วนของฝั่งท่านสวที่กดแสดงตนไปนะครับ ครับ
ถือว่า ในส่วนของการแสดงตนตรงนั้นเนี่ยรับรองตรงนั้นเนี่ยผ่านไปแล้วครับท่านประธานครับ
ส่วนใครที่มาแจ้งทีหลังว่าเข้าใจผิดหรืออย่างไรเนี่ยท่านประธานบันทึกไว้ในที่ประชุมได้ครับ
ห้าสิบคนแต่ถ้าเกิดว่ามีสวไปลงคะแนนอย่างนี้ห้าท่าน
แต่การรับรองนั้นมันเกิดว่าแค่ห้าสิบเอ็ดท่าน
ก็จะมีปัญหาก็ต้องตัดออกนะครับ
มันเป็นประเด็นพิเศษขึ้นมาเฉพาะข้อบังคับข้อนี้นะครับ
เพราะฉะนั้นก็อันนี้ก็จำเป็นต้องตัดออกไป
ว่ามีผู้รับรองที่ชอบด้วยข้อบังคับ สองร้อยเก้าสิบเก้า คนเท่านั้น
ไม่ใช่สามร้อยสี่นะครับก็เป็นการ ให้เข้าใจตรงกันครับ

ท่านประธานครับขออนุญาตครับ ท่านประธานครับ ผมเป็นคนหนึ่งที่ รับรอง บันทึกบันทึก ปลายประเด็นต่อเนื่องครับ เป็นการ

ก็มีเรื่องของประท้วงหรือพาดพิง
เชิญครับท่านจะใช้สิทธิ์ผมจะได้วินิจฉัยว่าพาดพิงหรือไม่
คุณพริ ษใช่ไหม คุณพริษใช่ไหมครับขออภัยครับขออนุญาตใช้สิทธิ์พาดพิงนะครับเกี่ยวกับประเด็น

ผมพริษฐ์วัชรสินธุผู้แทนราษฎรแบบบัญชีรายชื่อพรรคก้าวไกลในฐานะสมาชิกรัฐสภา
ผมเรียนแบบนี้ครับท่านประธานว่าเมื่อสักครู่มีการพยายามจะบอกว่า
ข้อสรุปของที่ประชุมเมื่อวานนั้นได้กำหนดกรอบเวลา
ในการอภิปรายเกี่ยวกับประเด็นที่เรากำลังหารือกันอยู่นั้น
ไว้ที่สองชั่วโมงโดยการเป็นการอ้างธรรมเนียมปฏิบัติ
ว่าหากไม่มีใครในที่ประชุมนั้นคัดค้าน
แสดงว่าเป็นข้อสรุปของที่ประชุมนะฮะ
ผมต้องขออนุญาตคัดค้านการตีความในลักษณะแบบนั้น
เพราะว่าผมคิดว่าแน่นอนผมอาจจะไม่ได้ทราบว่าสี่ปีที่ผ่านมานั้น
ประเพณีหรือว่าธรรมเนียมปฏิบัติเป็นอย่างไร
นะครับแต่ผมคงรู้สึกแปลกใจมากหากเราจะยึดถือแนวปฏิบัติแบบนี้
ยิ่งในบริบทของการประชุมเมื่อวานที่ท่านประธานเอง

แล้วก็ได้ขอความร่วมมือของ ผู้เข้าร่วมประชุมทุกคน
ให้ไม่แสดงความเห็นเยอะจนเกินไป
ผมก็เลยตัดสินใจว่าเพื่อทำตามดำริของท่านประธาน
ก็เลยตัดสินใจที่จะไม่ใช้เวลาในที่ประชุมเมื่อวาน

แต่เป็นเอกสารครับเอกสารที่ถูกเผยแพร่

คณะกรรมาธิการสามัญกิจการวุฒิสภาเองนะครับ

มีหัวข้อสรุปผลการประชุมหารือร่วมกัน
ระหว่างประธานรัฐสภาผู้แทนวุฒิสภา
และผู้แทนสมาชิกสภาพผู้แทนรัศดร
ทุกพักการเมืองวันอังคารที่ สิบแปด กรกฎาคม
สองห้าหกหก เวลา สิบนาฬิกานะครับ
ซึ่งก็เป็นการสรุปผลการประชุมที่เรากำลังพูดถึงเมื่อวานนะครับ
ถ้าท่านประธานลองอ่านทุกถ้อยคำของเอกสารนี้นะครับ
ผมจะสรุปนะครับท่านประธานผมจะสรุปนะครับ ไม่มี ใช้สิทธิ์
ไม่มี ข้อความใดเลยนะครับ

เพราะฉะนั้นเรื่องเวลาสองชั่วโมงนั้นเป็นเพียงแค่ความคิดเห็นอย่างหนึ่งครับ

ถือว่าใช้สิทธิ์พาดพิงไปแล้วครับ
เรื่องกำหนดเวลาไม่เป็นไรครับ
เพราะเมื่อวานก็ถูกต้องเป็นการหารือ
เดี๋ยวเราจะหารืออีกทีก็ได้เพราะว่าถ้าเราไม่กำหนดเวลาเลย
ก็ไม่ทราบว่าจะให้ฝ่ายใดพูดแสดงความคิดเห็นเท่าไหร่
ผมพูดทั้งหมดนั้นเพื่อความเรียบร้อย
และเพื่อการอภิปรายได้อย่างได้อย่างทั่วถึงเท่านั้นนะครับ
เรื่องเวลาสองชั่วโมงหรือจะตกลงกันเป็นสามชั่วโมงอะไรเท่าไหร่ก็ได้ครับ
เพราะว่าเมื่อวานก็เป็นการหารือถูกต้องแล้ว
ถ้าไม่เห็นด้วยกับข้อหารือนั้นก็มาเปลี่ยนแปลงได้นะครับ
เดี๋ยวจะพูดถึงกรอบเวลาเพื่อได้อภิปรายทุกฝ่าย
ถ้าฝ่ายใดไม่อภิปรายก็ก็ไม่เป็นไรครับเหมือนกับคราวที่แล้วนะครับ
ก็ อภิปรายไม่ครบเราสามารถจะเปิดหน้าที่ได้ครบถ้วนก่อน
ก็อยากจะต้องขอชมเชยสมาชิกครับที่เราได้ พยายามที่จะสร้างบรรยากาศของการอภิปรายของเรา
ดำเนินการประชุมของเราเรียบร้อย แล้วก็ต้องขอชมเชยครับวันนี้
การ เข้าประชุมของเราสมาชิก เข้าประชุมลงชื่อเนี่ย
ครบ องค์ประชุมก่อนกำหนดเวลา เก้าโมงสามสิบนาที
ด้วยซ้ำไปอันนี้ต้องขอชมเชยด้วยครับท่านได้
ให้ความร่วมมือแล้วก็ปฏิบัติหน้าที่ได้เต็มที่ครับ
ขอให้เป็นตัวอย่างมาตรฐานต่อไป ว่าเมื่อถึงเวลาแล้วสามารถเปิดประชุมได้ครับ
เอ่อ ครับเรื่องเวลาเอาไว้ก่อนครับไม่เป็นไรครับ
ครับท่านประธานครับ ท่านอัครเดชเจอเลยครับขอถ้าท่านจะ
ครับ ครับท่านประธานครับขออนุญาตใช้สิทธิ์พาดพิงครับ
ครับท่านประธานครับผม ขอให้ท่านเป็นการเสนอเสนอเลยนะครับ ขออนุญาตใช้สิทธิพาดพิงครับท่านประธาน
ประเด็นแรกนะครับก็คือประเด็นเรื่องของการหาลือวิปนะครับ
ผมเองเนี่ยในฐานะที่เป็นอดีตวิปรัฐบาลนะครับเราเองเนี่ยจะเคารพนะครับการหารือนะครับ
แล้วก็ผลสรุปในเรื่องของการหารือในส่วนของวิปทั้งวิปรัฐบาลวิปฝ่ายค้านหรือวิปวุฒินะครับ
ซึ่งเมื่อวานนี้นะครับผมเมื่อสักครู่นี้ผมได้คุยกับท่านเอกนัฏพร้อมพันธ์นะครับ
เลขาธิการพรรครวมไทยสร้างชาติซึ่งเข้าประชุมเมื่อวาน
เราไม่ได้มีข้อสรุปในเรื่องของเวลาแต่เราได้มีการหารือครับว่า
ขัดหรือไม่ขัดกับข้อบังคับข้อที่สี่สิบเอ็ด
ก็ขอให้เพื่อนสมาชิกเนี่ยได้เคารพการประชุมของวิปสามฝ่ายด้วย

เรื่องที่สองครับก็คือเรื่องของการนะครับยื่นยติเข้ามาหรือระเบียบวาระเข้ามา
แล้วมีคนมาพาดพิงว่านะครับมีการอภิปรายของผมเนี่ยไม่ได้อยู่ในระเบียบวาระ
ผมยืนยันครับว่าการที่ผมลุกขึ้นอภิปรายในครั้งนี้เนี่ยอยู่ในระเบียบวาระที่ท่านเสนอเข้ามา
ซึ่ง สมาชิกในส่วนของพรรครวมไทยสร้างชาติมีความเห็นว่าสิ่งที่ท่านทำอยู่นั้นเนี่ย
มันขัดกับข้อบังคับขัดกับกฎหมาย
จึงจึงลุกขึ้นมาอภิปรายนะครับว่าเหตุใดเราถึงลุกขึ้นมา
จึงขอให้ท่านประธานเนี่ยได้พิจารณาทีนี้ท่านประธานนะครับได้ถามผมว่าจะเสนอเป็นญัตติหรือเปล่า
ฉะนั้นผมขออนุญาตท่านประธานเลยครับขอหารือท่านประธานว่า
ถ้าตรงนี้เนี่ยทางสมาชิกพรรครวมไทยสร้างชาติเนี่ยขอเสนอเป็นญัตติเลยครับ
ว่าเสนอให้มีการพิจารณา ว่าการเสนอคุณพิธาลิ้มเจริญรัตน์มาเป็นนายกรัฐมนตรีเนี่ย
ขัดต่อข้อบังคับข้อที่สิบเอ็ดของการประชุมรัฐสภาหรือไม่อย่างไรขอผู้รับรองด้วยครับ

ข้อที่ สามสิบสามเนี่ยพูดถึงเรื่องของ
ว่าเมื่อที่ประชุมพิจารณาญัตติใดอยู่ห้ามเสนอญัตติอื่น

ทั้งสี่ข้อนั้นเนี่ยไม่มีในเรื่องของการ เสนออย่างที่ท่านอัครเดชได้ด้วยความเคารพนะครับ

เพื่อที่จะออกจากปมปัญหา ซึ่งเราอาจจะต้องใช้รัฐสภาแห่งนี้ในการตัดสินเนี่ยคือใช้ข้อ หนึ่งร้อยห้าสิบเอ็ด ในการตีความข้อบังคับนะครับ ถ้าท่านจะเสนอตาม
นี้ผมยินดีครับเราก็เดินกันต่อแล้วก็ถกกันว่าตกลงว่ามันเข้าข้อสี่สิบเอ็ดเป็นยติซ้ำหรือไม่
และสุดท้ายใช้ที่ประชุมในการตัดสิน
อันนี้ผมผมเสนอต่อท่านประธานนะครับ
แต่ว่าอย่างไรก็ตามสิ่งที่ท่านนำเสนอเมื่อสักครู่
นะครับ ท่านประธานครับผมอัครเดชวงศ์พิทักษ์โรจน์ครับ
สมาชิกสภาผู้แทนราษฎรพรรครวมไทยสร้างชาติ
เมื่อสักครู่นี้ท่านจุลพันธ์อมรวิวัฒน์นะครับ
บอกว่าผมเสนอยตินะครับซ้ำกับยติ
แสดงว่าท่านก็ยอมรับนะครับโดยปริยายครับว่า
การเสนอคุณพิธาลิ้มเจริญรัตน์เป็นนายกรัฐมนตรีเนี่ยมันคือญัตติ
ฉะนั้นเราไม่ต้องไปพิจารณาต่อเลยครับ
วันนี้เนี่ยท่านยอมรับเลยครับว่าผมเสนอยติเมื่อกี้ซ้อนยติ
ฉะนั้นการที่สสนะครับท่านสุทินคลังแสงเสนอคุณพิธาลิ้มเจริญรัตน์เนี่ยคือญัตติ

ตอนนี้เนี่ยท่านทำผิดข้อบังคับแล้วคือข้อที่สี่สิบเอ็ด
เพราะว่าการเสนอคุณพิธา ลิ้มเจริญรัตน์เมื่อวันที่ สิบสาม กรกฎาคมเป็นญัตติครับ
ท่านประธานครับขอให้ท่านประธานได้วินิจฉัยด้วยครับว่า
การเสนอคุณพิธาริมเจริญรัตน์เนี่ย นะครับเป็น ยติที่ตกไปแล้วครับ ท่านประธานที่ เคารพครับ

ท่านประธานที่เคารพผมจุลพันธ์อมรวิวัฒน์พรรคเพื่อไทย
ยกมือประท้วงเอา ครับจังหวัดเชียงใหม่
ในฐานะสมาชิกรัฐสภานะครับ
ด้วยความเคารพนะครับชี้แจงต่อที่ประชุม
สิ่งที่ผมได้นำเสนอไปเนี่ยมันยังจะต้องมานั่งถกกันอีก

เราต้องมาคุยกันว่าสุดท้ายสิ่งที่เราเสนอเนี่ยมันคืออะไรกันแน่
สำหรับผมนั้นเนี่ยนะครับมันคือญัตติตามรัฐธรรมนูญ
มันไม่ใช่ยัตติทั่วไปที่เราจะสามารถใช้ข้อบังคับการประชุม
ข้อที่สี่สิบเอ็ดมาบังคับได้ ญัตติตามรัฐธรรมนูญนั้นเนี่ย
มันถูกกำหนดโดยกรอบขั้นตอนของรัฐมนูลและภาระหน้าที่ของเรา
ในฐานะสมาชิกรัฐสภาที่จะต้องหาแสวงหาตัวนายกรัฐมนตรีให้ได้นะครับ
เพราะฉะนั้นเนี่ยข้อบังคับการประชุมจะมาใหญ่ไปกว่ารัฐธรรมนูญ
ซึ่งไม่ได้กำหนดห้ามกระบวนการในการที่จะเสนอชื่อซ้ำหรือไม่
เราจะเอาข้อบังคับไปครอบทับรัฐธรรมนูญซึ่งมีศักดิ์ใหญ่กว่าไม่ได้นะครับ
ตรงนี้คงได้ถกกันอีกต่อไปแน่นอน
แต่กระบวนการตอนนี้คือกระบวนการซึ่งมีผู้เสนอชื่อ
นายกรัฐมนตรีผู้สมควรได้รับตำแหน่งนายกรัฐมนตรี
คือท่านสุทินคลังแสงเรียบร้อยนะครับ
มีเพื่อนสมาชิกพยายามที่จะเสนอว่า
สิ่งที่ได้เสนอถูกต้องตามข้อบังคับการประชุมข้อที่ สี่สิบเอ็ด หรือไม่

เพราะฉะนั้นสิ่งที่ต้องทำก็คือตีความข้อบังคับครับ

ถ้าจะมายกอ้างข้อไหนก็ตามแล้วก็ยกขึ้นมาลอยๆเนี่ย

เพราะฉะนั้นโปรดดำเนินการให้ถูกต้องตามคันลอง
และกรอบบังคับของข้อบังคับการประชุมครับ

เดี๋ยวผมขอ คุณคุณวิโรจน์ใช่ไหม
ท่านประธานครับเดี๋ยวผมขออนุญาตใช้สิทธิ์พาดพิงนิดนึงครับท่านประธานครับ
คือผมขออนุญาตนิดนึงครับท่านประธานครับ

คือใช้ขอใช้สิทธิ์พาดพิงท่านจุลพันธ์นะครับ

การที่ผมเสนอเรื่องญัตติซ้อนญัตติเนี่ยนะครับ
ไม่ใช่เป็นเรื่องที่ไม่มีหลักการนะครับท่านประธาน
คือการที่ท่านเสนอว่าญัตติที่ให้คุณพิธา ลิ้มเจริญรัตน์เนี่ย
มาดำรงตำแหน่งนายกรัฐมนตรีท่านบอกไม่ใช่ยติ
แต่เมื่อสักครู่นี้ท่านยกข้อบังคับมาว่า
ผมเสนอยติย้อนยตินะครับ
ก็เป็นการยอมรับโดยปริยายว่ามันเป็นยติ
ทีนี้ท่านบอกว่าผมเนี่ยเสนอมานะครับโดยไม่มีหลักการ
แล้วก็บอกว่ายัตติเนี่ยเป็นยัตติของรัฐธรรมนูญ
ญัตตินี้เป็นญัตติของข้อบังคับสภา
ท่านประธานครับผมเนี่ยไปอ่านข้อบังคับดู
อ่านรัฐธรรมนูญดูเหมือนท่านเนี่ยครับรัฐธรรมนูญฉบับเดียวกัน
ข้อบังคับก็หนังสือฉบับเดียวกัน

ฉะนั้นยัตติคือยัตติมียัตติเดียวครับท่านประธาน
ฉะนั้นขอให้ท่านประธานเนี่ยนะครับได้วินิจฉัยด้วยครับว่าสิ่งที่ท่านจุลพันธ์เนี่ย
อภิปรายว่ามีญัตติในรัฐธรรมนูญญัตติทั่วไปญัตติในข้อบังคับเนี่ย
มันไม่มีอยู่จริงครับท่านประธานครับขอบพระคุณท่านประธานครับ ครับ เดี๋ยวฟัง ผมยังไม่วิจัยขอคุณคุณวิโรจน์เชิญครับ ท่านประธานที่เคารพครับผมวิโรจน์ท่านประธานที่เคารพครับผมวิโรจน์ ลักขณาอดิศรผู้แทนราษฎรแบบบัญชีรายชื่อพรรคก้าวไกลในฐานะสมาชิกรัฐสภา ผมคิดว่าตอนนี้เนี่ยเรากำลังถกกันแบบผิดประเด็นแล้วครับคืออย่างนี้ฮะให้ท่านทุกท่านลองพิจารณาจากระเบียบวาระการประชุมวันนี้นะในหัวข้อที่ห้านะครับระบุว่าอะไรฮะพิจารณาให้ความเห็นชอบ

ตำแหน่งนายกรัฐมนตรีตามมาตรา สองร้อยเจ็ดสิบสอง แห่งรัฐธรรมนูญแห่งราชอาณาจักรไทยครับ
คราวนี้อย่างนี้ครับผมทราบดีว่า กำลังเอานิยามของเขาว่าญัตติเนี่ยคือข้อเสนอ
เพื่อให้ที่ประชุมพิจารณาลงมติไปในทิศทางใดทิศทางหนึ่ง
ซึ่งก็ต้องมาดูข้อบังคับครับ ตามข้อบังคับข้อที่ ยี่สิบเก้า

หรือถ้าจะไม่เสนอล่วงหน้าไม่ทำเป็นลายลักษณ์อักษร
ก็ต้องเข้าข้อบังคับตามข้อบังคับข้อที่สาม
ซึ่งการพิจารณาให้ความเห็นชอบ
ผู้สมควรได้รับการแต่งตั้งเป็นนายกรัฐมนตรี

อยู่ในข้อบังคับข้อที่
และผมอยากจะเตือนทุกท่านด้วยว่านะครับ
ให้ไปอ่านรัฐธรรมนูญมาตราห้าให้ดี
ข้อบังคับไม่ได้ใหญ่กว่ารัฐธรรมนูล
มาตราห้าวรรคหนึ่งระบุไว้ชัดแห่งรัฐธรรมนูญเนี่ย
รัฐธรรมนูลเป็นกฎหมายสูงสุดของประเทศ
บทบัญญัติใดของกฎหมายกฎหรือข้อบังคับ
หรือการกระทำใดผมฝากถึงท่านอัครเดชด้วยหรือการกระทำใดขัดหรือแย้งต่อรัฐธรรมนูญ
บทบัญญัติหรือการกระทำนั้นเป็นการใช้บังคับมิได้
ผมขอให้ท่านประธานวินิจฉัยด้วย
ผมยืนยันว่าการพิจารณาให้ความเห็นชอบบุคคล
ที่จะได้รับการแต่งตั้งเป็นนายกรัฐมนตรี
ไม่ใช่ญัตติผมย้ำว่าไม่ใช่ญัตติ
แต่เป็นข้อพิจารณาให้ความเห็นชอบ
และถ้าตีการให้ความเห็นชอบเป็นญัตติ
เดี๋ยวผมจะอภิปรายว่ามันทำให้รัฐธรรมนูญได้รับผลกระทบกระเทือน
และถ้าใครยังยืนยันตามนี้
ต้องบอกด้วยว่าถ้ามีผลกระทบกระเทือน
ให้บันทึกไว้ด้วยว่าจะเป็นผู้รับผิดชอบแต่เพียงผู้เดียว

อันนี้ ก่อนที่จะวิจัยนะครับ
มีผู้จะแสดงความคิดเห็น
ผมว่าในประเด็นใกล้เคียงนี้อีกหลายๆท่าน
เอาไว้แสดงความคิดให้หมดก่อน
ถ้ามีความจำเป็นและประธานต้องวินิจฉัย
แต่ผมคิดว่าต้องฟังความคิดเห็นของสมาชิกอย่างทั่วถึงก่อน
ถ้าจะวินิจฉัยก็ต้องเอาวิจัยตอนนั้น
ไม่ใช่ฟังบางส่วนแล้วไปวินิจฉัยนะครับ
เพราะฉะนั้นตอนนี้ผมก็มีผู้ยกมือจะแสดงความคิดเห็นอีกหลายท่านนะครับ
ก็ขอเสนอทางขอเชิญทางสมาชิกวุฒิสภาครับ

สมชายแสวงการสมาชิกวุฒิสภาในฐานะ สมาชิกรัฐสภาครับได้นะครับ
และในฐานะวิปวุฒิที่ร่วมประชุมกับท่านประธานรัฐสภาเมื่อวานนี้
ขออนุญาตหารือเพื่อชี้ท่านประธานเพื่อชี้แจงในที่ประชุมให้ชัดเจนนะครับ
ประเด็นที่หนึ่งเนี่ยเรื่องระยะเวลาเนี่ยมีการเสนอสองชั่วโมงในห้องประชุมวิป
ที่ท่านประธานเชิญทุกพรรคขณะนี้ยังไม่มีวิปรัฐบาล

ผมกลับเรียนว่าท่านสมาชิกอาจจะใหม่ จำเป็นต้องเคารพมติวิปเช่นกันนะครับ

แต่ถ้าบอกว่าที่ประชุมวิบเนี่ยมากำหนดไม่ได้จะประชุมสองชั่วโมงอะไรเนี่ย
ผมว่า มันจะมันจะพาธรรมเนียมหรือข้อปฏิบัติระหว่างกันเนี่ยไปลำบาก

ส่วนจะมาเปลี่ยนแปลงเวลาเพิ่มอันนี้แล้วแต่ท่านประธานวินิจฉัยอันนี้ผมด้วยความเคารพ

ผมเรียนว่าท่านประธานบรรจุระเบียบวาระ
เรื่องเสนอใหม่พิจารณาให้ความเห็นชอบบุคคลที่สมควรได้เป็นรับแต่งตั้งเป็นนายกรัฐมนตรีมาตรา สองเจ็ดสอง ของรัฐธรรมนูญ

ท่านประธานบรรจุเรื่องพิจารณาให้ความเห็นชอบตามมาตรา สองเจ็ด

คุณสุธินคลังแสงขออภัยที่เอ่ยนาม
ท่านก็เสนอยัตติให้เสนอคุณพิธาลิ้มเจริญรัตน์

ผมได้หารือไว้ในห้องประชุมวิบเมื่อวาน

ผมเห็นคัดค้านญัตติดังกล่าวนะครับว่า

สี่สิบเอ็ด เดี๋ยว นะครับ คุณคุณสมชายครับ คุณวิโรจน์ประท้วง
ผมขอประท้วงท่านผู้อภิปรายครับ

เป็นการเสนอข้อพิจารณาครับ นะ ให้สภา

ตามหน้าที่ที่ระบุไว้ในรัฐธรรมนูลครับ
เพราะถ้าเกิดเสนอยัตติมันต้องอยู่ในข้อบังคับข้อที่สามสิบสองสิครับท่าน

ท่านสมชัยอ่านข้อบังคับข้อที่ สามสิบสอง
มันมี หนึ่งร้อยสามสิบหก อยู่ตรงไหน มันไม่มี
แล้วจะบอกว่าเป็นการเสนอญัตติได้ยังไงมันไม่ใช่ญัตติ

เป็นข้อพิจารณานะครับที่รัฐธรรมนูญ กำหนด นะครับคุณวิโรจน์ฟังประธานนิดนิด เดียวครับ
ให้เป็นหน้าที่ของสองสภาในการพิจารณาเห็นชอบนายกรัฐมนตรี
ที่ประชุมรับฟังความคิดเห็นของคุณวิโรธแล้ว

มีสมาชิกได้เสนอความคิดเห็นก็ต้องฟังคนอื่นเขาบ้างครับ
ไม่เป็นไร ก็ยังไม่ได้ถือว่าผิดข้อบังคับท่านประธานครับ
ผมขอเชิญคุณสมชาย

ก็ ผมขออนุญาตเรียนต่อเพื่อทำความเข้าใจ

ว่าข้อเสนอของท่านอัครเดชนะครับ
ขออภัยที่เอ่ยนามเนี่ยท่านเห็นว่า
ขัดขัดข้อบังคับข้อ สี่สิบ
ญัตติใดตกไปแล้วห้ามนำญัตติหลักการเดียวกันขึ้นเสนอใหม่
อีกในสมัยประชุมเดียวกันนะครับ
แต่ยัตติที่ไม่ได้มีการลงมติ

หรือในเมื่อพิจารณาเห็นว่าได้เกิดเหตุการณ์เปลี่ยนแปลงไป
เพราะฉะนั้นเนี่ยผมจึงเรียนว่าวันนี้
มีอยู่ตรงนี้ครับที่ท่านอัครเดชเสนอเนี่ย

รัฐสภาเป็นกฎหมายมาจากรัฐธรรมนูญนะครับ

แต่ผมกำลังบอกว่าท่านขออนุญาตท่านประธานว่า

อันนั้นอาจจะทำให้ยัตติเดิมตกไปนะครับ

จะใช้เวลาขยายจากสองชั่วโมงหรือไม่เนี่ย

ที่ท่านประธานเป็นประธานอยู่เนี่ยไม่เช่นนั้นเนี่ยเราเดินต่อลำบากครับสภาจะอยู่อีกสี่ปีเนี่ยมันไม่เคารพอะไรกันไม่ได้เลยครับมันต้องมีหลักเกณฑ์ครับกราบขอบพระคุณครับ ครับขอบพระคุณคุณเสรีมากครับก็เรื่องเวลาผมขออย่างนี้ว่าเมื่อวานเราเพียงแต่เป็นข้อ
ยังไม่ได้มีข้อยุติว่าจะเอาแค่สองชั่วโมง

ถ้ามีผู้ขัดข้องในที่ประชุมนี้ว่า
จะเสนอไม่ใช่สองหมอเอาไว้เอาไว้พูดทีหลัง
เรากำลังพูดถึงเรื่องที่คุณอัครเดช อัครอัครเดชเสนออยู่นะครับ
จะมีความเห็นที่แตกต่างกันอยู่นะครับ
เพราะฉะนั้นในตอนนี้ก็มีผู้ขอเสนอ
ที่จะ อภิปรายเรื่องของคุณวรเดชเนี่ยท่านประธานครับ
เดี๋ยวจะว่ายังไงต้องฟังอะไรไป
ก็อยากจะเรียนต่อท่านสมาชิกว่า
วันนี้นะครับเป็นการพิปรายที่สำคัญ
เพื่อจะลงมติในเรื่องการเลือกผู้นำประเทศ
คือนายกรัฐมนตรีเพราะฉะนั้นผมจะ เปิดให้มีการอภิปราย
เพื่อความรอบครอบแล้วจะไม่ได้มีประเด็น
ปัญหาในภายหลังหรือมีก็ให้น้อยที่สุดนะครับ
ตอนนี้คุณพริษฐ์ขอประท้วงนะครับเชิญครับ ท่านประธานครับ

เพื่อไม่ให้เกิดความเข้าใจผิดในสังคมที่รับฟังอยู่ครับผลิตวัช
ผู้แทนราษฎรบัญชีรายชื่อพรรคก้าวไกลในฐานะสมาชิกรัฐสภานะครับ
ผมขอย้ำอีกรอบนึงนะครับว่าสิ่งที่ผมลุกขึ้นมาอภิปรายเมื่อสักครู่นั้นนะครับ
ก็เป็นการบอกว่าให้เราเราดำเนินการตามข้อตกลงนะครับ
ที่เรามีร่วมกันในที่ประชุมเมื่อวานนะครับ
เป็นหนึ่งในประเด็นที่เป็นข้อสรุปจริงๆนะครับผมเพียงแค่ยืนยันตามนี้นะครับ
ไม่ได้มีปัญหา กับการเดินหน้าต่อในการประชุมตามที่เราตกลงกัน ไว้ แต่เรื่องกรอบเวลาไม่ ได้เป็นหนึ่ง ในข้อตกลงนั้นจริงๆครับขอบคุณครับท่านประธานครับครับครับได้ ได้ได้ ได้ครับท่านประธานครับเอก นัฏครับขออนุญาตครับ ประท้วงครับท่านประธาน ครับอรรถกรครับ ผมเข้าร่วมประชุมวิปเมื่อวานครับ ท่านประธานครับขออนุญาตครับ ผมนิดเดียวครับ ผมผมผมผมเข้าร่วมประชุมแล้ว ผมรู้สึกว่าผมเสียหายครับท่านประธานครับ ครับ ครับก็ เรื่องเวลาผมคิดว่า น่าจะ เดี๋ยวเดี๋ยวครับก็เมื่อกี้มีอ้างกันถึงเรื่อง
บันทึกสรุปการประชุมก็บันทึกก็ว่า
ในเรื่องเวลานะครับเพื่อจะได้เข้าใจตรงกัน
เพราะผู้ที่ไม่ได้เข้าประชุมก็เยอะ
บันทึกว่าคาดว่าจะใช้เวลาในการแสดงความคิดเห็นประมาณนะฮะสองชั่วโมง
เพราะยังไม่แต่แต่ยังไม่ได้เมื่อวานไม่ได้ขอขอมตินะครับ
อันนี้เป็นการบันทึก เท่านั้นเพื่อที่เราจะ ได้อภิปรายทั่วถึง
เวลาน่าจะไม่ใช่ประเด็นที่สำคัญจนเกินไป
สำหรับการประชุมเลือกนายกรัฐมนตรีอยากให้รอบคอบ
ผมว่าให้รอบคอบไว้ก่อนดีกว่านะเพราะเรื่องนี้
มันจะต้องนับเมื่อได้ข้อยุติ
แล้วถ้าไม่จบมันไม่ดีครับผมผมอยากให้ใช้ความรอบคอบ
ตอนนี้มีคุณ มีผู้ประท้วงครับคุณเอกนัฏพร้อมพันธ์ ท่านประธานครับ
ผมอยากจะให้คุณอัครนัทได้แสดงความคิดเห็นก่อนครับ
แล้วคุณสมชายครับกรุณารอรอสักครู่นะครับ
เพราะว่าเป็นการประท้วงคุณเอกนัทครับเชิญครับ
สมาชิกสภาผู้แทนราษฎรพรรครวมไทยสร้างชาติ สมาชิกรัฐสภา
ผมขอใช้สองสิทธิ์ครับก่อนอื่นคือสิทธิ์การพาดพิง
เนื่องจากเมื่อวานนี้ผมก็เข้าร่วมประชุมวิปสามฝ่าย
แต่กราบขอบคุณท่านประธานครับที่ช่วยชี้แจงต่อที่ประชุม
และมีการบันทึกชัดเจนข้อหารือว่าจะมีการหารือโดยใช้เวลาสองชั่วโมง
แต่สำหรับผมเนี่ยคิดว่าสองชั่วโมงมันไม่ใช่สาระสำคัญครับ
เมื่อวานนี้นะครับสิ่งที่เกิดขึ้นคือมันไม่มีข้อสรุปจริงๆครับ
ข้อสรุปว่าตกลงแล้วเนี่ยเราจะสามารถนำคุณพิธากลับมาพิจารณา
เป็นนายกรัฐมนตรีได้หรือไม่ ก็สรุปกันว่าจะมาหารือแล้วก็มาพิจารณากัน
ในที่ประชุมแห่งนี้วันนี้แหละครับ ในส่วนที่สองเนี่ย
ขอใช้สิทธิ์ประท้วงท่านประธานครับ ว่าตกลง เราจะดำเนินการประชุมนะครับ
ตามญัตติที่ท่านอัครเดชได้นำเสนอไปเมื่อสักครู่นะครับ
เมื่อสักครู่เนี่ย ท่านวิโรจน์ ก็บอกว่ามันไม่ใช่ยติ
ถ้ามันไม่ใช่ยติเราก็ต้องดำเนินการประชุมพิจารณายติที่ท่านอัครเดชนำเสนอ
แต่หากตามที่ท่านจุลพันธ์ได้นำเสนอ ว่าการพิจารณานายกรัฐมนตรีมันเป็นญัตติเนี่ย
ก็ต้องตกไป และไม่สามารถนำกลับมาพิจารณาได้ตามข้อบังคับข้อที่ สี่สิบเอ็ด
แปลว่าเรากำลังจะทำเราเรากำลังจะดำเนินการประชุมขัดข้อบังคับข้อที่ สี่สิบเอ็ด
ทางออกมันมีอยู่แล้วครับในข้อ สี่สิบเอ็ด วรรคท้าย เป็นอำนาจของท่านประธานครับที่จะต้องพิจารณา
ถ้าท่านเห็นว่ามีเหตุการณ์ใดที่เปลี่ยนแปลงไปนะครับท่านก็สามารถนำกลับมาพิจารณาได้
แต่ถ้าไม่มีเหตุการณ์ใดเปลี่ยนแปลงไปไม่สามารถนำกลับมาพิจารณาได้ครับขอท่านประธานวินิจฉัยครับว่า
หนึ่ง จะพิจารณาตามยติที่ท่านอัครเดชนำเสนอนะครับหรือจะเดินตามการหารือข้อบังคับข้อที่
ว่ามีเหตุการณ์ใดเปลี่ยนแปลงหรือไม่ครับ ครับขอบคุณ ครับคุณเอกนัฏมากครับทีนี้ ตอนนี้ก็
ห้าหนึ่ง ก่อน ถ้า หนึ่งห้าหนึ่ง เป็นการตีบังคับข้อบังคับ
แล้วว่าข้อเสนอของคุณอัครเดชนั้น ผิดหรือไม่ผิดข้อบังคับ
ก็ถือว่าเป็นข้อ ยุติ นะฮะโดยเด็ดขาด
แต่ว่าถ้าหากว่าไม่เห็นด้วยกับคุณจุลพันธ์เนี่ย
จะเสนอ ญัตติที่คุณอัครเดชเสนอ แล้วก็มีผู้ไม่เห็นด้วย
ก็ต้องเสนอเป็นยติก็ต้องถามความคิดเห็น
ว่าจะเห็นด้วยไม่รู้มีกี่กี่ยตินะฮะ
ตอนนี้มีเพียง ญัตติของคุณอัครเดชเพียงญัตติเดียว

ครับคุณจุลพันธ์ใช้สิทธิ์พาดพิงนะฮะ
ผมพาดพิงอาจจะไม่ถูกก็ได้บอก
ได้ครับ พรรคเพื่อไทยจังหวัดเชียงใหม่
ในฐานะสมาชิกรัฐสภานะครับ
ผมเพียงแต่ท้วงติงประเด็นหลักๆเนี่ยนะครับ
คือกระบวนการในการที่เรามีข้อสงสัยต่อข้อบังคับการประชุม
มันมีข้อบังคับข้อเดียวที่จะเอาไว้ชี้ชัด
สำหรับการถกเถียงกันในสภาแห่งนี้คือ
ข้อ หนึ่งร้อยห้าสิบเอ็ด การตีความข้อบังคับ
มันมีกลไกรองรับครับซึ่งผมไม่ได้ขัดข้องถ้าจะเดินช่องนั้น
แต่สิ่งที่ผมถามถ้าผมถามท่านประธานย้อนกลับไปอย่างนี้ว่า
ที่ท่านอัครเดชที่ขออภัยที่เอ่ยนามท่านนะครับ
ที่ท่านเสนอเนี่ยใช้ข้อบังคับข้อใดเนี่ย
มันไม่มีข้อบังคับการประชุมรองรับไงครับ
เราจะยื่นยติตามอะไรเนี่ย
มันมันไม่มีข้อไหนที่จะรองรับให้นำเสนอได้เลย
เพราะญัตติที่เรากำลังพิจารณาสิ่งที่เรากำลังพิจารณากันอยู่เนี่ยนะครับ
ตามข้อสามสิบสามเนี่ยเขาให้เสนอได้ห้าอย่างครับหนึ่ง

ส่งปัญหาไปยังกรรมาธิการ
รวมหรือแยกประเด็นพิจารณาหรือลงมติ

ผมถึงบอกว่าวิธีการเดียวที่จะทำได้และหยุดไอ้ข้อสงสัยของเราเนี่ย
ท่านก็เสนอใหม่เสนอด้วยหนึ่งห้าหนึ่งนะครับ
อ้างหนึ่งห้าหนึ่งมาเลยนะครับ
ตีความข้อ สี่สิบเอ็ด เป็นไปตามที่ท่านคิดหรือไม่
ถกเถียงกันสักสองชั่วโมงที่ว่านี่แล้วเราก็ลงมติ
มันก็จบได้ครับเดินหน้าต่อผมเรียนแค่นี้ครับท่านประธาน ครับท่านประธานครับ ผมท่าน ประธานครับ ผมพยายาม ท่านประธานครับ ท่านประธานครับผมผมพยายามรักษามารยาท ท่านประธานเรียกชื่อผมนาน ท่านประธานครับ ผมขออนุญาตใช้สิทธิพาดพิงครับท่านประธานครับ ท่านประธาน ท่านประธาน ครับผม ครับ
เดี๋ยวคุณ อัครเดชครับ

สองท่านนี้จะต้องใช้เวลาและประธานเห็นว่า
ท่านอภิปรายนะครับว่าผมใช้หลักการใดหรือใช้ข้อบังคับใดมาเสนอท่านประธาน
ผมก็บอกว่าผมใช้ข้อบังคับข้อที่สามสิบสองนะครับ
ขอเสนอยติที่ไม่ต้องแจ้งเป็นลายลักษณ์อักษร

ข้อที่สามสองเล็บหนึ่งขอปรึกษานะครับ

แล้วท่านบอกว่าผมไม่ไม่มีสิทธิ์
หรือใช้ข้อบังคับไหนขึ้นมาเสนอเป็นญัตติ

นะครับก็ใช้สิทธิ์ของสมาชิกรัฐสภา

ตามข้อบังคับสามสองนะครับ
ก็ปรึกษาหรือพิจารณานะครับ

เสรีครับท่านประธานฮะ คุณเสรีนะครับ
คุณจุลพันธ์ครับขอขอไว้หน่อยครับ

พานนท์ สมาชิกวุฒิสภาในฐานะสมาชิกรัฐสภา

ที่มีการพูดถึงแล้วก็ แล้วก็ถกเถียงกัน
ผมอยากจะให้ท่านประธานและที่ประชุมพิจารณาให้ชัดเจน
ว่าท่านสมาชิกเสนอว่า
ยติที่ เสนอหรือเรื่องที่เสนอบุคคลเป็นนายกรัฐมนตรีในวันนี้
ตามวาระเนี่ยนะครับไม่เป็นยติ
เพื่อความชัดเจนครับท่านประธานครับ
การที่เราพิจารณาในวันนี้เป็นไปตามหมวดเก้า
การพิจารณาให้ความเห็นชอบนายกรัฐมนตรี
เริ่มต้นตั้งแต่ข้อบังคับข้อหนึ่งร้อยสามสิบหก นะครับ

ท่านประธานกรุณาดูข้อหนึ่งร้อยสามสิบแปดนะครับ

ว่าในการพิจารณายัตติตามวรรคหนึ่ง

ในหมวดเดียวกันเนี้ยที่เรากำลังพิจารณาเนี่ยครับ

เขียนว่าเป็นยติ นะครับ

ไม่ต้องทำให้สมาชิกสับสน ว่าเป็นยติหรือไม่
ในข้อบังคับเขียนว่าเป็นยติ

สิ่งที่ท่านเสนอในวาระว่าจะเสนอท่านพิธาเป็น
นายกรัฐมนตรีนั้นเนี่ยนะครับ

ผมไม่ไม่ได้ตรงกับท่านอัครเดช

เป็นเรื่องไม่เป็นไปตามข้อบังคับข้อสี่สิบ

สิ่งที่ผมจะนำเสนอต่อที่ประชุมนั้นนะครับ

ที่จะแสดงให้เห็นว่าข้อเสนอของท่านนั้น

ขัดรัฐมนูลและข้อบังคับ
เพราะฉะนั้นยติเนี่ยไม่เหมือนกันละ

ข้อเสนอที่ผมไม่เห็นด้วย
กับข้อเสนอที่เสนอคุณพิธาเป็นนายกรัฐมนตรีดังกล่าวนี้เนี่ยนะครับ
ต้องให้มีผู้รับรองให้เป็นยติหรือไม่

หรือว่าจะให้ผมไม่เห็นด้วยค้านแล้วไปลงมติทีหลัง

ด้วยว่าสิ่งที่ผมไม่เห็นด้วยนั้นมีผู้รับรอง
มันก็มีสองวิธีก็คือให้ยกมืออย่างที่ทำไปแล้ว
หรือกดบัตรลงคะแนน นะครับ

ผมมีเหตุผลไม่ใช่ข้อบังคับอย่างเดียวครับ
ตามรัฐมนูลด้วยครับท่านประธานครับขอบพระคุณครับ
ครับถ้าคุณเสรีจะเสนอขึ้นมานะครับ
อาจจะเป็นยติขึ้นมาว่าขัดต่อรัฐมนูล
ก็ ขอให้มีการ รับรอง ข้อเสนอ
จะได้พิจารณาต่อไปครับ

อย่างนั้นผมขออนุญาตสิ่งที่ผมเสนอนะครับ

ให้คุณพิธาเป็นนายมนตรีซ้ำเข้ามาอีกนะครับ

ครับ ผู้รับรองถูกต้องนะครับ

ก็เป็นข้อเสนอญัตติที่ ข้อเสนอที่สองนะครับ

ที่ต่างจากคุณอัคเดชครับครับ

เรียนท่านประธานสภาที่เคารพนะครับผม

ผู้แทนราษฎรบัญชีรายชื่อพรรคก้าวไกลในฐานะสมาชิกรัฐสภาครับ
ผมอยากให้ท่านประธานวินิจฉัยแบบนี้ก่อนครับว่า
ณตอนนี้เนี่ยเรากำลังอยู่ในวาระการประชุมอะไรกันแน่นะครับ
และก่อนที่มันจะเข้าสู่ยัตติใดยัตติหนึ่งเนี่ย
เพราะผมกลัวว่าถ้าเข้าไปสู่ยติใดยติหนึ่งเนี่ย

เมื่อสักครู่นี้นะครับท่านอัครเดชขออภัยที่เอ่ยนามนะครับ
บอกว่าหากท่านจุลพันธ์ขออภัยที่เอ่ยนามเช่นกันนะครับ
มองว่ามันเป็นยติซ้อนยติแปลว่ายอมรับไปแล้ว
ว่าการเสนอชื่อนายกมันเป็นยตินะครับ
ผมเองเห็นเหมือนท่านวิโรจน์นะครับว่าการเสนอชื่อนายกไม่ใช่ยตินะครับ
แต่ถ้าท่านอัครเดชเห็นว่ามันเป็นยติ
ก็แปลว่าท่านอัครเดชไม่สามารถเสนอยติซ้อนขึ้นมาได้
เพราะไม่มีข้อบังคับรับรองนะครับ
มันมีทางเดียวครับคือมันต้องเป็นการตีความข้อบังคับเท่านั้นครับ
มันเป็นอย่างอื่นไปไม่ได้นอกจากการตีความข้อบังคับเท่านั้นนะครับ
ว่าการเสนอชื่อนายกรัฐมนตรีเป็นยติหรือไม่ใช่ยติ
ซึ่งจริงแล้วท่านประธานมีอำนาจวินิจฉัยเองด้วยซ้ำ
ผมขอให้ท่านประธานลองวินิจฉัยดูก่อนครับ
ว่าเราควรจะเดินต่อไปยังไงจะได้ไม่ต้องมีการลงมติ
แล้วก็ไปตามระเบียบวาระที่บรรจุเอาไว้ตั้งแต่ต้นครับท่านประธานครับ

ครับ ความเห็นของคุณประกรณ์ก็ตรงกับ คุณจุลพันธ์นะครับ ท่านประธานครับเอก
ครับ ครับเชิญ มีรายชื่อผู้ที่จะขอ อภิปรายในประเด็นที่เกี่ยวข้องกันเรื่องนี้ครับ ครับ
ขออนุญาตประท้วงท่านท่านประธานครับ ครับ
ท่านประธานต้องดำเนินการตามระเบียบ ข้อบังคับประชุมข้อที่ห้านะครับ
ครับ ตอนนี้เนี่ยมีเรื่องที่ท่านประธานต้องวินิจฉัยครับ
ผมเสนอว่าให้ทางแปดพรรคร่วมเนี่ยไปคุยกันให้ดีก่อนไหมครับ

ขออนุญาตเอ่ยนามท่านจุลพันธ์นะครับเสนอว่าเนื่องจากการโหวตนายกรัฐมนตรีเนี่ย เป็นญัตติ
เพราะฉะนั้นต้องไปตีความกันว่าการเสนอนายกเนี่ยเมื่อเป็นยติแล้วเนี่ยมันขัดกับข้อบังคับข้อที่ สี่สิบเอ็ด ตามที่ท่านอัครเดชได้ประท้วงหรือไม่
แต่เพื่อนสมาชิกจากพรรคก้าวไกลบอกว่ามันมันไม่เป็นยติ
ก็เมื่อมันไม่เป็นยติเนี่ยตอนนี้เรากำลังพิจารณายติของท่านอัคเดชกับเพื่อนสวท่านเสรีอยู่นะครับ
ท่านประธานต้องดำเนินการวินิจฉัย แล้วก็ดำเนินการตามระเบียบข้อบังคับการประชุมทางใดทางหนึ่งครับ ขออนุญาตครับท่านประธานครับ
ของคุณจุลพันธ์ ที่เสนอสักครู่ ก็ยังไม่เป็นยติเพราะว่าคุณจุลพันธ์เสนอเป็นคำ เสนอแนะ ต่อคุณอัครเดชหรือผู้ที่จะเสนอเรื่องนี้ก็ ว่าเป็นยติ เท่านั้นนะฮะยังไม่เสนอ ว่า ควรจะใช้หนึ่งห้าหนึ่งแทนนะอันนี้อันนี้เป็นข้อเสนอเท่านั้นผมก็
ก็ยังให้มีการเสนออยู่แล้วก็คุณเสรีก็เสนออีกข้อเสนอหนึ่งครับว่าการพิจารณาการประชุมในวันนี้ นะ ผิด รัฐธรรมนูญนะครับนะ เดี๋ยวเดี๋ยวฟังอภิปรายเพราะท่านยังไม่ไม่ไม่ไม่อภิปราย ว่าผิดรัฐธรรมนูญอย่างไรนะครับ ครับท่านท่านประธานขออนุญาตครับ
คุณจุลพันธ์ จะใช้สิทธิ์พาดพิงก่อนนะครับ
ขอความกรุณาเพื่อนสมาชิกนะครับเอ่ออย่าเอาชื่อผมอ้างนะครับ สิ่งที่ผมบอกเนี่ยนะครับ ผมบอกว่าสิ่งที่เรากำลังประชุมพิจารณากันอยู่เนี่ยนะครับ
ไปดูง่ายๆครับ ไปดู สองเจ็ดสอง รัฐธรรมนูญมาตรา สองร้อยเจ็ดสิบสอง มีคำว่าญัตติ
ในตัวมาตรา สองร้อยเจ็ดสิบสอง หรือไม่สักคำ
นะครับสิ่งที่เราจะทำกันอยู่สิ่งที่เรากำลังทำกันอยู่
นะครับคือการเสนอชื่อ
ผู้จะดำรงตำแหน่งนายกรัฐมนตรี
กระบวนการเสมือนเป็นยตินะครับ
อันนี้ต้องเข้าใจตรงกันก่อนนะครับ
แต่ว่ามันไม่ใช่ญัตตินะครับไม่ใช่ญัตติทั่วไป
บังคับการประชุมข้อที่ สี่สิบเอ็ดนะครับอันนี้เป็นความเข้าใจตรงกันนะครับ แต่อย่างไรก็ตามเนี่ยผมท้วงติงว่า ครับเข้าใจครับเข้าใจ ครับ ครับ
กระบวนการที่ต้องเดินต่อจากนี้หากมีข้อสงสัยใน

ฝั่งหนึ่งบอกว่าใช่ฝั่งหนึ่งบอกว่าไม่ใช่

ก็ต้องใช้ หนึ่งห้าหนึ่ง ครับ และใช้เสียงเกินกึ่งหนึ่ง
ของจำนวนสมาชิกทั้งหมดคือ สามร้อยเจ็ด
ถ้าลงมติมาแล้วเห็นชอบตามนั้นนะครับ
ก็แปลว่า สี่สิบเอ็ด เนี่ยมีผลบังคับใช้
ห้ามเสนอยติซ้ำอะไรของท่านเนี่ยนะครับ

ขั้นตอนของพวกเรามีขั้นตอนรองรับทั้งหมด
ครับ ครับครับเชิญครับ

ท่านประธานที่เคารพครับผมธีรัชชัยพันธุมาศ
สมาชิกสภาผู้แทนราษฎรกรุงเทพมหานคร

ในฐานะสมาชิกรัฐสภา

กรณีที่เรากำลังโต้เถียงตรงนี้นะครับ
ผมคิดว่ามันมีประเด็นที่จะต้อง

หรือว่าท่านประธานจะมีดุลพินิษฐ์อย่างไร
สิ่งแรกที่อยากจะให้ท่านประธานได้ได้เรียนก็คือว่า

ตาม ระเบียบวาระการประชุมของรัฐสภา
เป็นเรื่องพิจารณาให้ความเห็นชอบบุคคล
ซึ่งสมควรได้รับแต่งตั้งเป็นนายกรัฐมนตรี
ตามมาตรา สองเจ็ดสอง ของรัฐธรรมนูญแห่งราชอาณาจักรไทย
ไม่ได้พิจารณาญัตติเสนอบุคคลเป็นนายกรัฐมนตรีนะครับ
เรื่องนี้เป็นเรื่องที่ระบุไว้ชัดเจน
นั่นคือเป็นการดำเนินการให้เป็นไปตาม
รัฐธรรมนูญแห่งราชอาณาจักรไทยสองปี เอ่อ สองพันห้าร้อยหกสิบ

กลไกหลังจากที่พิจารณาในเรื่องนี้

ขออนุญาตให้ท่านประธาน ได้แจ้งให้ผู้ที่อภิปรายครับว่า

สรุปแล้วพรรคท่านเนี่ยจะให้อภิปรายหรือไม่อภิปราย ท่าน

แล้วพรรคร่วมแปดพรรคของท่านก็ต้องไปคุยกันก่อนว่า

ผมเนี่ยจึงสนับสนุนท่านเอกนัทพร้อมพันธ์ว่า

นะครับว่าแปดพรรคท่านเนี่ยสรุปแล้วเป็นยติหรือไม่ยติครับ

นั้นการประชุมก็จะยืดเยื้อต่อไปครับท่านประธานครับ
ขอให้ท่านประธานไม่ไม่อนุญาตให้ใครอภิปรายแล้วครับ
ถ้าจะประท้วงก็ต้องประท้วงมีข้อบังคับครับ
ท่านประธานครับ ขอบพระคุณครับ ขอขอ

ประธานครับผมขอประท้วงท่านอัครเดชครับ

หน้าเลยครับ ผมไม่ได้ชี้หน้าเลยนะครับ ครับครับ

ได้ชี้หน้าเลยนะครับ เดี๋ยว
ผู้ที่จะอภิปรายผม
จะเตือนด้วยว่าขอให้ พูด
กับประธานแล้วก็ถ้าไม่
จำเป็นก็ไม่ต้องไป ชี้หน้า
นะครับ ครับเชิญครับคุณ ครับ

ท่านประธานครับ ครับ ก็คือในเรื่องนี้มันไม่
ใช่พูดกันเรื่องของการเสนอ

นะครับไม่ถือเป็นยติตามข้อ

ภา เรื่องนี้เป็นเรื่องที่ชัดเจน
นะครับ กฎหมายรัฐธรรมนูญเป็นกฎหมายที่

บังคับตีความให้เหนือกว่ารัฐ

ท่านได้บอกว่า เรื่องญัตติอยู่ใน
วดสองนะครับเรื่องการเสนอนายกรัฐมนตรีอยู่ใน
เก้าของข้อบังคับมันก็ตัวชี้ชัด
แล้วว่ามันมีแยกเฉพาะอย่า
ลืมหลักกฎหมายที่จะต้องมีความชัด
เจน และเป็นธรรมนะครับ

ไว้ชัดแล้ว ชั้นของกฎหมายนะ

ล้างรัฐธรรมนูญเนี่ยเป็นไปไม่ได้ คนที่

ท่านประธานครับ เราจะใช้หลักการ

ต้องการให้เลือกนายกรัฐมนตรีไม่ได้ครับ ไม่
ฉะนั้นเราตีความแบบผลประหลาดมากเลยครับ
ท่านประธานครับก็คือตีความแล้วบอกว่าไม่

ก็ต้องไป ในสมัยประชุมหน้า

ตั้งฝ่ายบริหารโดยเร็ว ประชาชนเลือก

ถ่วงเวลาแบบนี้ นี่คือวาระซ่อนเร้นใน
การสกัดการเป็นนายกรัฐมนตรีของคนที่ได้รู้
ตั้งส่วนใหญ่ของประชาชนหรือไม่

ท่านประธานที่เคารพก็คือเมื่อสักครู่
ท่านสวท่านขออนุญาตเอ่ยนาม
ท่านเสรีสุวรรณภานนท์นะครับที่

ที่หนึ่งร้อยสามสิบแปดที่บอกว่าในส่วน

ที่หนึ่งร้อยสามสิบแปดที่บอกว่าให้ที่ประชุมรัฐ
สภา ในการพิจารณายติ

ติวาระว่าเห็นชอบว่าหรือไม่
ชอบหรือไม่แล้วบอกว่าญัตติ
ตรงนี้เป็นญัตติแล้ว
ผมคิดว่าข้อกล่าวตรงนี้ถ้าดูอ่านในส่วนของข้อบังคับให้ทุกตัวอักษรจะรู้ว่าคลาดเคลื่อนต่อข้อเท็จจริงและข้อกฎหมายที่ท่านสรุป
ผมจะอ่านให้ฟังจะได้กระจ่างแจ้งนะครับ
ข้อบังคับข้อที่หนึ่งร้อยสามสิบแปดเขาบอกว่า
ของรัฐธรรมนูญไม่ว่าด้วยเหตุใดและสมาชิกทั้งสองสภารวมกันไม่น้อยกว่ากึ่งหนึ่งของสมาชิกทั้งหมดเท่าที่มีอยู่ของทั้งสองสภา
เข้าชื่อเสนอยติต่อประธานรัฐสภาเพื่อขอให้สภามีมติยกเว้น
ไม่เสนอชื่อนายกรัฐมนตรีจากชื่อผู้มีชื่อในบัญชีรายชื่อที่พรรคการเมืองแจ้งไว้ตามมาตรา แปดสิบแปด ของรัฐธรรมนูญ
ให้ประธานรัฐสภาบรรจุเข้าวันเดียววาระประชุมรัฐสภาเป็นเรื่องด่วนก่อน
เรื่องที่เป็นยติไม่ใช่เรื่องที่เสนอตามชื่อตามมาตรา แปดสิบแปด นะครับของรัฐธรรมนูญนะครับ
แต่เป็นเรื่องที่มันไม่มีบุคคลจะไม่เสนอชื่อบุคคลนะครับ
และจะขอบัญชื่อนอกนอกบัญชีรายชื่อของพรรคการเมืองที่เสนอ จึงจะเป็นญัตติ

ขอขอเรียนขอ เรียนนิดนะครับ เรื่องนี้ ถ้าไม่ ชี้แจงจะทำให้พี่น้องประชาชนฟังอยู่ตามบ้านเนี่ย หันหน้าทางประธานผมคิดว่า พอ
จะเข้าใจคาดเคลื่อน ดังนั้นเรื่องที่ท่านขอขอด้วยความเคารพท่านสวผ่านท่านประธานไปนะครับ

ดังนั้นเนี่ยนะครับเมื่อการพิจารณาในวันนี้เป็นการพิจารณาการดำเนินการตามรัฐธรรมนูญ
ไม่ใช่ตั้งวัตติการเสนอขึ้นมามันเป็นไปไม่ได้เลยนะครับ
ที่จะเอาข้อบังคับหรือการตีความหรือแม้กระทั่งการจะใช้หนึ่งห้าหนึ่งก็แล้วแต่ครับ
จะใช้ข้อบังคับมาหักล้างเจตจำนงรัฐธรรมนูญที่ต้องการฝ่ายบริหารจากการเลือกตั้งของประชาชนเนี่ย
เป็นไปไม่ได้อย่างแน่นอนผมคิดว่าเราอย่าฝืน เจตจำนงประชาชนฝืนระบอบประชาธิปไตยฝืนรัฐธรรมนูญเลยครับ
ครับขอบพระคุณผมเอ่อเห็นว่าเราอภิปรายกันมา พอสมควร
ยังไม่ได้จะยกมือขออภิปรายเชิญครับ
ผมขออนุญาตท่าน ประท้วงท่านประธานครับ ครับขอบคุณ
ขอบคุณท่านประธานครับปรเมศจีนา รวมไทยสร้างชาติสุราษฎร์ธานี
สมาชิกสภาผู้แทนราษฎรในฐานะสมาชิกรัฐสภานะครับ
ก็ ผมก็ไม่รู้ว่าจะใช้สิทธิ์ประท้วงข้อไหนนะครับ
แต่ว่าขอใช้สิทธิ์ประท้วงผู้ที่ออกข้อบังคับ
ภาพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ก็แล้วกันนะครับ
เพราะว่าทำให้สสสมัยแรกอย่างผมยุ่งยากมากพอสมควรนะครับ
ทีนี้ก็ขออนุญาตนะครับเนื่องจากว่าพวกเรายังตีความกันยังไม่ได้เลย
ว่าเป็นญัตติหรือว่าเป็นข้อพิจารณาหรือว่าเป็นวาระการประชุมนะ
ผมอยากจะให้ทุกท่านนะดูไปพร้อมกันนะครับ
เอกสารหน้า เจ็ดสิบเอ็ด นะครับ ข้อ สามสิบหก นะครับ ข้อ สามสิบหก ขึ้นต้นด้วยว่า ญัตตินะครับ ญัตติที่ไม่ต้องเสนอล่วงหน้าเป็นหนังสือ
ให้ผู้รับรองยติแสดงการรับรองโดยวิธีการยกมือพ้นศีรษะ
อันนี้ญัตติของคุณอัครเดชนะก็เข้าข้อสามสิบหกนะครับทีนี้ต่อไปเขาก็กำหนดไว้อีกว่า
เว้นแต่การรับรองการเสนอชื่อบุคคลซึ่งสมควรได้รับการแต่งตั้งเป็นนายกรัฐมนตรี
ตามข้อ หนึ่งร้อยสามสิบหก อันนี้ก็ชัดเจนนะครับ เพราะฉะนั้นก็เป็นญัตตินะครับ
ก็ขอให้พวกเราเข้าใจตรงกันแล้วก็สิ่งที่คุณอัครเดชก็สามารถจะเสนอได้นะ
เพราะว่ามีการปฏิบัติตามข้อบังคับนะครับขอบคุณครับ
เมื่อกี้เพื่อนสมาชิกได้พูดถึงในข้อ
ที่ผมได้กราบเรียนท่านประธานไปแล้ว
แล้วก็บอกว่าไม่เป็นยตินะครับ

ผมถูกพาดพิงแล้วทำให้เสียหาย
คนฟังจะเข้าใจว่าผมพูดไม่ถูกต้อง
ก็เลยต้องกลับเรียนทำความเข้าใจว่า
มาตราหนึ่งร้อยสามสิบแปดอยู่ในเรื่องหมวดที่
เก้า การพิจารณาให้ความเห็นชอบของนายกเห็นชอบนายกรัฐมนตรี
ซึ่งในข้อสามสิบแปดผมได้กราบเรียนว่า

ทั้งบรรยัติไว้ในวรรคหนึ่งและวรรคสอง
มีข้อความเขียนไว้ชัดเจนว่าเป็นยติ
แต่ท่านก็พยายามจะอธิบายพูดว่าไม่ใช่ยติ

แล้วมันทำให้คนที่ได้ยินได้ฟัง
แม้สมาชิกในสภานี้นะครับจะสับสน
ยติก็คือยติเขียนมาแล้วว่าเป็นยติ
ท่านก็บอกว่าญัตติที่เขียนนี้ไม่ใช่ญัตติ

แต่ ไม่ไม่ได้เป็นญัตติอย่างที่ท่านเสรีได้ เดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวผมขอเตือนอีกครั้งหนึ่งครับ
ถึงแม้จะปิดการประท้วงถ้ายกมือ
เดี๋ยวให้ผมชี้ก่อนว่ากำลังประท้วง

เพราะว่าท่านเสรีก็บิดเบือนข้อบังคับอีกแล้วครับ

ใช่ครับญัตติ ที่ท่านพูดสองรอบ แล้วเนี่ย ไม่ใช่ญัตติ ที่ท่าน กำลัง เอาก็ผมก็อยากให้ขอถอนคำว่า บิดเบือน เพ
ว่าเขาชี้แจงเฉยๆครับแกขอถอนคำว่าบิดเบือนนะครับ
ถอนครับท่านประธานถอนคำว่าบิดเบือนครับ

ผมจิรัฏฐ์ทองสุวรรณผู้แทนราษฎรฉะเชิงเทราพรรคก้าวไกลครับ
ท่านประธานครับ ข้อหนึ่งร้อยสามสิบแปดเนี่ย ท่าน ประธานครับ

เดี๋ยวเดี๋ยวครับคนที่กำลังประท้วงอยู่
มีคำว่ายัตติจริงครับ มีคำว่ายัตติปรากฏอยู่หนึ่ง
ผมจะได้วินิจฉัยเป็นคนๆไปครับ

สมาชิกของทั้งสองสภารวมกันไม่น้อยกว่ากึ่งหนึ่งของจำนวนสมาชิกทั้งหมดเท่าที่มีอยู่
เข้าชื่อเสนอญัตติต่อประธานรัฐสภาเพื่อขอให้รัฐสภามีมติยกเว้นไม่ต้องเสนอชื่อ นายกรัฐมนตรี
เดี๋ยวก็เหมือนกันให้ให้ผมชี้ก่อนครับ ครับ
ตอนนี้เชิญครับพอดี

ผมจะพยายามช้าท่านก็ไม่ต้องออกเสียง

ครับ ผมขออนุญาตประท้วงท่านประธานนะครับ

บัญชีรายชื่อพรรคไทยสร้างไทยนะครับ ครับ
ในฐานะ สมาชิกรัฐสภานะครับ
ผมขออนุญาตเรียนนะครับว่า

ให้เป็นไปโดยเรียบร้อยนะครับ
สิ่งที่สำคัญที่สุดในวันนี้ก็คือ
ฝ่ายพรรคแปดร่วมรัฐบาลส่วนใหญ่
คิดว่าการเสนอรายชื่อบุคคลที่สมควร
ดำรงตำแหน่งนายกรัฐมนตรีในวันนี้

แต่อีกกลุ่มหนึ่งอีกฝ่ายหนึ่งนะครับ

ซึ่งไปเข้าตามระเบียบข้อบังคับ

ผมคิดว่าขอให้สมาชิกทุกท่าน
อภิปรายเหตุผลสนับสนุนของตนเองดีกว่าครับ
อย่าอภิปรายกันแยกไปแยกมาเลย

เป็นยติหรือไม่เป็นยติ
คนอื่นก็เตรียมข้อมูลกันมาหมดแล้วครับ

เดินหน้ากำกับดูแลการประชุมในครั้งนี้เลยครับว่า
จะตัดสินยังไงว่าวันนี้
วาระการพิจารณานายกรัฐมนตรี
อีกฝ่ายหนึ่งบอกว่าเป็นการเสนอรายชื่อบุคคล

อีกกลุ่มอีกฝ่ายหนึ่งบอกว่าเป็นยติ
เพราะฉะนั้นเขายื่นมาถูกต้องก็ไม่เป็นไร
ก็ขอให้ท่านประธานให้อธิบายให้ทุกฝ่าย
อภิปรายสนับสนุนในส่วนของตนเอง
ส่วนการพิจารณาของสมาชิกรัฐสภา

ขอให้สมาชิกรัฐสภาตัดสินใจในส่วนนั้น

วันนี้ผ่านมาชั่วโมงครึ่งแล้วครับ

ชาวบ้านดูอยู่ครับขอบคุณมากครับ
ครับ ขอบคุณคุณถากรตันตสิทธิ์มากครับ
ที่ได้ มีข้อเสนอ

ข้อ เสนอแนะของคุณถากร
ก็ตรงกับที่ผมกำลังจะ พูดในที่ประชุม
วันนี้เราพูดกันมาเนี่ยก็มีอยู่สอง

การเสนอชื่อวันนี้ เป็นญัตติ
ที่ขัดต่อข้อ
อีกฝ่ายหนึ่งก็เสนอว่า
ที่อภิปรายไปนะทั้งสส

เป็นไปตามรัฐธรรมนูญสองเจ็ด
และข้อบังคับในหมวดเก้าผมฟังก็เป็นอย่างนี้
เพราะฉะนั้นถ้าเราอภิปรายไปมันก็จะอยู่ในกรอบนี้
จึงอยากจะให้ขอให้ที่ประชุมเนี่ย

แล้วก็อีกอภิปราย หลายท่านก็บอกว่า เสนอถูกต้องแล้ว
ถ้าหากในกรอบของการอภิปรายวันนี้สองฝ่าย
เราก็จะได้ขอ มติ ต่อไปหรือจะใช้เป็นอย่างอื่น
แต่ถ้าอภิปรายไป มากกว่านี้
ผมว่า มันผิดประเด็นที่เราจะหานายกรัฐมนตรีนะครับ

ผมว่าคุณประท้วง พอสมควรถ้า ท่านจะให้ผมอภิปรายต่อ

ท่านประธานจะให้ผมอภิปรายต่อไหมฮะ ผม

ผมเสนอของคุณเสนอเป็น
ญัตติไปแล้วรับรองไปถูกต้องแล้วนะครับครับ

ก็ต้องรอว่ามีคนมีความเห็นเป็นอย่างอื่นอีก
คุณรังสิมันยกมือครับเชิญครับ
เรียนท่านประธานผมรังสิมันต์โรมสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรบัญชี
รายชื่อพรรคก้าวไกลในฐานะสมาชิกรัฐสภา
ประเด็นที่ผมกำลังนำเสนอนะครับท่านประธานครับ
มันสืบเนื่องจากที่ท่านประธานนะครับ
ได้กล่าวหลังจากที่ต้องขออนุญาตเอ่ยนามอีกครั้งนะครับ

ได้นำเสนอนะครับโดยอ้างว่าเป็นญัตติมีผู้รับรอง
ท่านประธานก็ถามต่อที่ประชุมว่าที่ประชุมเนี่ยเห็นเป็นประการใดนะครับ
สิ่งที่ผู้อภิปรายหลาย ๆ ท่านนะครับ
ซึ่งรวมถึงท่านประกรณ์วุฒินะครับได้ตั้งคำถามในประเด็นที่หนึ่ง
ว่าตกลงแล้วเนี่ยการเสนอญัตติของท่านอัครเดชเนี่ยนะครับ

ซึ่งท่านอัครเดชนะครับก็ได้กรุณาชี้แจงนะครับว่าเป็นไปตามข้อ สามสิบสอง อนุหนึ่ง
ซึ่งขอให้ปรึกษาและพิจารณาเป็นเรื่องด่วน
ซึ่งคำถามแรกเลยก็คือว่าที่ผ่านมาเนี่ยข้อบังคับในลักษณะนี้เราไม่ได้ใช้แบบนี้
ประเด็นที่หนึ่งท่านประธานจะต้องวินิจฉัยก่อนว่าการเสนอญัตติซึ่งไม่ได้พิจารณาแค่มีผู้รับรองถูกต้องเท่านั้นนะครับ
แต่มันถูกต้องตามข้อบังคับหรือไม่
การเสนอนะครับของผู้เสนอเนี่ยถูกต้องตามข้อบังคับหรือไม่
ท่านประธานจะต้องวินิจฉัยในประเด็นนี้ประเด็นที่หนึ่งก่อนครับ
ประเด็นถัดมา การเสนอญัตติก็จะต้องอยู่ภายใต้ความถูกต้องความชอบด้วยกฎหมายทั้งบนก็คือรัฐธรรมนูญและข้อบังคับ
ไม่ใช่พิจารณาแค่เฉพาะข้อบังคับเท่านั้น
ประเด็นที่เรากำลังเข้าสู่ระเบียบวาระคือการเสนอบุคคลเข้าเป็นผู้ดำรงตำแหน่งเป็นนายกรัฐมนตรี ซึ่งเป็นขั้นตอนตามมาตรา
การพิจารณามาตรา สองร้อยเจ็ดสิบสอง ก็ต้องพิจารณามาตรา หนึ่งร้อยห้าสิบเก้า และมาตรา แปด
ซึ่งทางพรรคเพื่อไทยนะ ตั้งประเด็นท่านประธานนิดเดียวจะ เดี๋ยวคุณคุณโรมครับก็
จบแล้วครับสิบวินาทีจบแล้วครับท่านประธาน ซึ่งทางพรรคเพื่อไทยนะครับก็ได้เสนอคุณพิธาและมีผู้รับรองถูกต้องแล้ว
คุณพิธาเป็นผู้เป็นบุคคลนะครับ
ที่กำลังจะถูกพิจารณาว่าเป็นนายกรัฐมนตรีตาม
ญัตติดังกล่าวท่านประธานจะต้องวินิจฉัยว่าขัดหรือแย้งต่อรัฐธรรมนูญหรือไม่
ดังนั้นประเด็นที่จะต้องมีการวินิจฉัยโดยท่านประธาน
แล้วถ้าท่านประธานวินิจฉัยเราจบเลยครับเราก็จะได้เดินกันต่อ
ญัตติที่จะเป็นญัตติได้หรือไม่เนี่ยชอบด้วยข้อบังคับไหม
ข้ออะไรท่านประธานช่วยชี้แจงต่อที่ประชุมด้วยครับ
ครับ ญัตติดังกล่าวนะครับชอบด้วยรัฐธรรมนูญหรือไม่
ถ้าชอบท่านประธานวินิจฉัยเลยครับแล้วเราจะได้เดินกันต่อ
จะได้ไม่ต้องถกเถียงกันอีกครับขอบคุณครับท่านประธานครับ
ครับในประการแรกนะครับที่ให้ผมวินิจฉัยว่า
ตอนนี้ได้มีการอภิปรายหลายคนแล้ว
ผมขอวินิจฉัยว่าชอบด้วยข้อบังคับแล้ว
นะครับนะทั้ง ข้อบังคับที่ สามสิบเอ็ดนะฮะรวมทั้งข้อบังคับที่

อันนี้ ครับประธานวินิจฉัยแล้วนะครับ

ก้าวไกลในฐานะสมาชิกรัฐสภาครับที่ผมประท้วงท่านประธานเพราะว่า
ท่านประธานจะต้องกำกับดำเนินการประชุมให้เป็นไปตามข้อบังคับ
แต่ประเด็นที่เรากำลังจะถกเถียงกันอยู่นี้ครับท่านประธาน
ท่านประธานอย่าลืมว่าเรามีข้อบังคับข้อที่สามสิบสามอยู่
ดังนั้นประเด็นที่เกี่ยวเนื่องกันก็คือ

ถ้ารัฐสภาได้เข้าสู่ระเบียบการพิจารณาอะไรแล้ว
จะไม่สามารถเสนอยัตติอื่นใดได้อีก
ผมขออนุญาตย้อนเอ่อตั้งแต่เช้านิดนึงนะครับ
เรามีการเสนอท่านพิธา มีการกดบัตรรับรองเรียบร้อยนะครับ
เรามีการเสนอยัตติขึ้นมาโดยท่านอัครเดชมีการยกมือรับรองเรียบร้อย
เรามีการเสนอขึ้นมาโดยท่านเสรียกมือรับรองเรียบร้อย

ผมคิดว่าการเสนอชื่อนายกรัฐมนตรีไม่ใช่ญัตตินะครับ
แต่ท่านประธานปล่อยให้มีการรับรองยติ ยติ ซ้อนยติ สาม ยติแบบนี้
แสดงว่าท่านประธานกำลัง จะ ตีความว่าการเสนอ ชื่อนายกไม่ใช่ ญัตติใช่หรือไม่ครับ ก็ ก็ขอประทานโทษ ครับฮะ

ว่าการเสนอนายกรัฐมนตรีเป็นยติหรือไม่ครับขอบคุณครับ
อันนี้ยังไม่พิจารณาเพราะจะยังไม่ได้พิปราย
แต่ข้อเสนอที่ที่ผมวินิจฉัยแบบว่า
ข้อเสนอของคุณอัคเดชนั้นสามารถเสนอได้
เดี๋ยวจะเป็นยติหรือไม่เป็นยติ
มันก็ยังมีอีกขั้นตอนหนึ่ง
ส่วนที่ คุณรังสิมันต์โรมเสนอว่ามันผิดกับ รัฐธรรมนูญหรือไม่
ผมก็อยากให้มีคนเสนอขึ้นมาเพื่อจะได้ฟังทั้งสองอย่างนะครับ
ซึ่ง ความจริงคนที่ไม่เห็นด้วยกับคุณกเดชก็เสนอได้นะครับว่า
ไม่เห็นด้วยเพราะว่ามันขัดแย้งกับรัฐธรรมนูลและข้อบังคับ
ก็ว่ากันไปมันจะได้พิจารณาเป็น
ไม่ใช่ยังไม่พิจารณาจะได้อภิปราย
เฉพาะในกรอบประเด็นนี้จะไม่นอกประเด็นออกไป
ผิดหรือขัดต่อรัฐธรรมนูญ
ถ้าเสนอเป็นยติแล้วผมก็จะได้ให้อภิปรายในประเด็นนี้ได้นะครับ

ก็คือตอนนี้เนี่ยท่านประธานกำลังจะนำเรียนว่า
เราต้องพิจารณาว่าข้อเสนอของคุณอัครเดช
หรือท่านเสรีหรือท่านเพื่อนสมาชิกที่มีความเห็นต่างเนี่ย

ทีนี้ตามระเบียบตามข้อบังคับการประชุมเนี่ย
ตอนนี้มันติดชะงักข้อแรกอยู่ก็คือการพิจารณาว่าการเสนอชื่อนายกเป็นยติหรือไม่

แต่ในเมื่อเรายังมีข้อสรุปตรงนี้ที่ยังเห็นไม่ตรงกันอยู่
ท่านประธานไม่สามารถให้เพื่อนสมาชิกท่านอื่นเสนอญัตติขึ้นมาได้
เพราะถ้าเกิดว่าเราพิจารณาว่าเป็นญัตติขึ้นมา
การเสนอชื่อนายกเป็นยติขึ้นมาเนี่ย

อาจจะไม่ชอบด้วยข้อบังคับครับขอบคุณครับ

คือคุณอัคเดชกับคุณ

ถากรก็เสนอไปในทุนอง

อภิปรายในสองกรอบนี้เลยนะครับ

ส่วนจะขยายความยังไงก็ว่ากันอีกที

ธีรชัยพันธุมาศสมาชิกสภาผู้แทน
ในฐานะสมาชิกรัฐสภานะครับ

ขอประท้วงท่านประธานนะครับเมื่อสักครู่ท่านประธาน

ระหว่างในส่วนของฝ่ายหนึ่งกับอีกฝ่ายหนึ่ง
แต่ ท่าน กรณีที่ท่านก็เมื่อ กี้ก็

เพราะเป็นข้อเสนอของคนในพักท่านนะครับ

ใช่ครับท่านประธานครับแต่แต่แต่ผมอยากให้ดูละเอียดนิดหนึ่ง

ไปเป็นคนเสนอเองคุณธิรชัยครับ
แต่แต่ผมผมอยากจะเรียนท่านประธานอย่างนี้นะครับว่า
อยากให้ท่านประธานอย่าเพิ่งรีบสรุปนะครับ

ณัฐพงษ์เรืองปัญญาวุฒิเสนอท่านประธานเนี่ยนะครับก็คือ ระบุไว้อย่างนี้นะครับเมื่อที่ประชุมกำลังปรึกษาหารือหรือพิจารณายติใดอยู่ห้ามเสนอยติอื่นนอกจากต่อไปนี้นะครับประเด็นนะครับ ประเด็นนะครับก็คือก็คือ การพิจารณา ศึกษานะครับตอนนี้ไม่ว่าเป็นยติ

แต่เป็นการดำเนินการให้เป็นไปตามรัฐมนูล
นี่คือกรณีวักแรกนะครับหรือคำว่าหรือ พิจารณายติใดอื่น
ทั้งสองกรณีเนี่ยอย่างใดอย่างหนึ่ง
ข้อบังคับข้อที่สามสิบสามบอกว่าห้ามเสนอยติอื่นนอกจากยติดังต่อไปนี้

ทั้งสองกรณีกรณีที่ กรณีว่าเป็นเป็นในส่วนของการดำเนินการรัฐธรรมนูญหรือไม่
นั่นคือเรื่องการปรึกษานะครับ หารือหรือพิจารณาติใดอื่น
ทั้งสองกรณีห้ามเสนอยติอื่น
กรณีอย่างนี้รบกวนนะครับทางฝ่าย ฝ่ายที่เสนอบอกว่าเอายติบอกว่าเป็นยติหรือไม่

ตอนนี้เขาบอกว่านอกจากเสนอญัตติต่อไปนี้นะครับ
หนึ่งขอให้รวมระเบียบวาระการประชุมรัฐสภาเป็นเรื่องเดียวกันทำนองเดียวกัน
หรือเรื่องเกี่ยวเนื่องกันพิจารณาพร้อมกัน
สอง ขอให้ส่งปัญหาไปยังกรรมาธิการเพื่อพิจารณาหรือขอให้บุคคลส่งเอกสาร
หรือแถลงข้อเท็จจริงหรือความคิดเห็น
สาม ขอให้รวมแยกประเด็นการ พิจารณาหรือลงมติ
สี่ ขอให้เลื่อนการปรึกษาหรือพิจารณา

มีแค่นี้เท่านั้นนะครับไม่สามารถเสนอยติมาได้
ความหมายของที่ท่านนัทพงศ์เรืองปัญญายุทธนะครับที่เสนอมา
คือแบบนี้จะเสนอยติขึ้นมาไม่ได้ครับ
ถ้าท่านให้ให้เสนอขึ้นมามันคาดเคลื่อนต่อข้อบังคับท่านประธานครับ
ครับ ก็อยากให้คุณธีรชัยก็ได้พิจารณาข้อสามสองด้วยนะครับ
ว่า ญัตติต่อไปนี้ไม่ต้องเสนอล่วงหน้าเป็นหนังสือ
ขอให้ปรึกษาหรือพิจารณาเป็นเรื่องด่วน
แล้วก็ข้อสาม สามสิบหกนะครับ
ญัตติที่ไม่ต้องเสนอล่วงหน้าเป็นหนังสือ
ให้มีผู้รับรองโดยวิธียกมือบนศีรษะ
ทั้งสองข้อนี้ก็ได้ปฏิบัติมาแล้วนะครับ
เพราะฉะนั้นก็ไม่มีประเด็นอะไรที่ว่า
คุณอัครเดชจะเสนอไม่ได้นะครับ
ก็ต้องอ่านข้อบังคับละเอียดในทุกข้อนะครับ

ด้วยความเคารพท่านประธานนะครับผมได้ยินว่าเมื่อสักครู่เนี่ยท่านประธานได้วินิจฉัยแล้วว่า
ญัตติที่กำลังที่มีท่านสมาชิกเสนออยู่เนี่ยนะครับเป็นญัตติตามข้อ
และสามารถทำได้โดยไม่ผิดข้อบังคับนะครับ
ถ้าเช่นนั้นแปลว่าท่านประธานวินิจฉัยไปแล้วว่า
การเสนอชื่อนายกรัฐมนตรีนั้น ไม่ใช่ยติ
เพราะถ้าการเสนอชื่อนายกรัฐมนตรีเป็นยติ
แปลว่ายติตามข้อ สามสิบเอ็ด นั้นจะไม่สามารถเสนอได้ตามข้อบังคับ สามสิบ
ผมขอให้ท่านประธานวินิจฉัยอีกครั้งหนึ่งครับ
ว่าไม่งั้นเราเราจะไปสู่ทางตันนะครับ
อย่างท่านเมื่อสักครู่ผมขออนุญาตขออนุญาตเอ่ยนามท่านอัครเดชอีกครั้งหนึ่งนะครับ
ท่านอัครเดชบอกว่าให้พักเพื่อไทยกับก้าวไกลไปคุยกันก่อนว่าเป็นยติหรือไม่
เพื่อไทยกับก้าวไกลเห็นตรงกันแล้วครับ
แต่ตอนนี้ท่านอัครเดชเห็นตรงกับตัวเองหรือเปล่า
เพราะว่าถ้าท่านเห็นว่ามันเป็นยติ
ท่านจะเสนอยติซ้อนขึ้นมาไม่ได้ครับ
ตอนนี้ยัตติตอนนี้การเสนอชื่อนายกนะครับ
มันเป็นสภาวะแมวของโชริงเจอร์ครับท่านประธาน
มันเป็นยติหรือไม่เป็นยติเราไม่รู้
ท่านสมาชิกจากรวมไทยสร้างชาติยังบอกอยู่เลยว่าท่านตีความไม่ได้ด้วยซ้ำ

ฉะนั้นมันไปต่อไม่ได้ครับท่านประธาน
ถ้าท่านประธานจะจะวินิจฉัยว่าว่าเสนอต่อได้
แปลว่าท่านประธานวินิจฉัยว่าการเสนอชื่อนายกไม่ใช่ยติแล้วครับ

ผมอัครเดชวงศ์วิทักษ์โรจน์ครับขออนุญาตใช้สิทธิ พาดพิงสักครู่ครับท่าน ประธานครับเดี๋ยวเดี๋ยว ผมขอชี้แจงนิดเดียว
เดี๋ยว เดี๋ยว ท่าน ท่านประธานขออนุญาตนะครับผมผมผมยังไม่จบครับ
แล้วคุณกระเดชรอผมชี้แจงแล้วก็ท่านต่อครับ
ผมคิดว่ามันมันมันไปทางไหนต่อไม่ได้
ถ้าจะมีมติอย่างใดอย่างหนึ่งนะครับ
ผมขออนุญาตท่านประธานครับณตอนนี้เราตีความข้อบังคับไม่ได้ครับ
ถ้ามีปัญหาเนี่ยมันจะไปเข้าข้อเดียวคือข้อหนึ่งร้อยห้าสิบเอ็ดครับท่านประธาน
คือถ้ามีปัญหาในการตีความข้อบังคับนี้ก็ให้ลงมติตามข้อหนึ่งห้าหนึ่งเท่านั้นครับ
ไม่งั้นมันไปทางอื่นต่อไม่ได้แล้วครับท่านประธาน
ขอให้ท่านประธาน วินิจฉัยอีกครั้งหนึ่งครับว่าเรากำลังจะเดินเข้าสู่วาระอะไรกันแน่ครับครับ

คือยัง เข้าใจไปตรงกัน
บางครั้งก็บอกว่าให้ใช้ข้อ
คือขณะนี้นะครับที่เราพูดพูดกันอยู่เนี่ย
เรายังไม่ได้มีข้อยุติว่า ในขณะนี้เนี่ย
ข้อเสนอการชื่อนายกดีนี้

ก็พูดว่าเป็นเรื่องของการ

แต่คุณอัคเดชเสนอวัตติ
เพราะฉะนั้นในเรื่องนี้มันต้องให้ข้อยุติ
เสียก่อนว่าจะเป็นไปตามรัฐมนูล
ไม่ใช่ว่าคนนู้นเสนอไม่ได้คนนี้เสนอไม่ได้

แต่ก็จะเปิดการอภิปราย ไปก่อนนะครับ
แล้วถึงทุกคนในที่ประชุมนี้จะได้หาข้อยุติว่าจะเอาอย่างไร
ในขณะนี้มันยังไม่มีข้อยุติว่าของคุณกเด็กก็เสนอมาว่า
เป็นยติแล้ว เป็นยติแต่ก็ยังไม่มีมติ
เพราะว่ามีผู้ไม่เห็นด้วย
ที่ไม่เห็นด้วยนี่ก็พูดตรงกัน หรือใกล้เคียงกัน
ก็คือเป็นขบวนการ ตามรัฐธรรมนูญการเสนอชื่อนายก
ซึ่งไม่ใช่ยติก็จะเสนอไม่ได้
ซึ่งค่อยไปตอนสุดท้ายที่ถ้าจะไปตอนสุดท้ายของคุณอภิปรายแล้วไม่จะ
ก็จะไปตามที่ คุณจุลพันธ์เสนอก็ได้ว่าจะต้องตีความ
แต่ก็ยังไม่ได้มีข้อยุติตรงนั้นนะครับ
เพราะฉะนั้นอันนี้ ผมจึงอยากให้ มีการอภิปรายตามที่คุณถากรเสนอ
ที่คุณถากรเสนอคือ ฝ่ายหนึ่งที่เห็นว่าเป็นญัตติก็อภิปรายไป
จะใช้เวลาเท่าไหร่ก็ตามความเหมาะสม
อีกฝ่ายหนึ่งเห็นว่าไม่ใช่ญัตติ เป็นกระบวนการ เสนอชื่อนายก
ตามมาตราสองเจ็ดสองก็อภิปรายไป ก็มีประเด็นแค่นี้
คุณถากรก็ได้สรุปมาเสนออย่างนี้
ซึ่งในฐานะประธานผมก็เห็นด้วย
เพื่อจะได้หาข้อสรุปในการที่จะดำเนินการประชุมต่อไป
ไม่ใช่ข้อสรุปว่าจะเลือกนายกได้แค่นี้นะครับ
ถ้าเป็นไปตามนี้ผมก็ขอให้ ผู้ที่
รับผิดชอบทั้งสามฝ่ายนะครับ
เราจะอภิปรายในประเด็นนี้คือ
ว่าเป็นญัตติส่วนจะญัตติและจะดำเนินการ
เดี๋ยวคนอภิปรายไปหลายคนอภิปรายไป
อีกฝ่ายหนึ่งก็เห็นว่า ไม่ใช่ญัตติ
เป็นกระบวนการรัฐธรรมนูญตามมาตราสองเจ็ดสองนะครับ
แต่ว่าเนื่องจากคุณหมอชนนั่นยกด้วยครับจะขออนุญาตให้คุณหมอชนนั่นครับ
คุณหมอชนน่านแล้วก็ท่านนะฮะ ครับเชิญครับคุณหมอครับ

พักเพื่อไทยในฐานะสมาชิกรัฐสภา
ก่อนที่ท่านประธานจะสรุป
และให้สมาชิกอภิปราย

แต่มีลักษณะทำนองเดียวกัน

ก็คือเสนอว่า

ตกไปหรือไม่เสนอซ้ำได้หรือไม่

ผู้เสนอบอกว่าตกไปแล้ว

ที่เราจะอภิปรายและลงมติ

ให้วิธีการทำงานของพวกเรา

ท่านประธานครับด้วยความเคารพท่านประธานจริงๆนะครับ

แต่อาจจะไปอภิปราย

มันจะมีผลต่อการลงมติครับ

ใช้เสียงข้างมากของที่ประชุม

ข้อบังคับที่เรามีปัญหาขนาดนี้เนี่ย

ถ้าท่านประธานใช้

ด้วยข้อบังคับการประชุมรัฐสภาครับ

ปัญหาใดๆเกี่ยวกับการใช้ข้อบังคับ

เรากำลังมีปัญหาเกี่ยวกับการใช้ข้อบังคับ

ไม่ได้รับเสียงเกินสามเจ็ด

การเสนอชื่อผู้สมควรเป็นนายกรัฐมนตรี

พวกผมบอกเสนอได้เพราะไม่ได้ใช้ข้อสี่สิบเอ็ด
นี่คือมีปัญหาการใช้ข้อบังคับ

หนึ่งท่านประธานเองต้องวินิจฉัย

กรณีมีเหตุการณ์เปลี่ยนแปลงไป

ท่านบอกว่ามันไม่มีเหตุการณ์อะไรเปลี่ยนแปลง
เสนอเหมือนเดิมแปดพรรคร่วมเหมือนเดิม

หรือเหตุผลที่จะมาวินิจฉัย
ว่าให้เสนอให้เสนอ

ผมเน้นนะครับว่าผมไม่พูดว่า

ท่านประธานครับมาตรงนี้ปุ๊บเนี่ย

ท่านบอกต้องเป็นหน้าที่ของที่ประชุม
ของรัฐสภาวินิจฉัย

ถ้ารัฐสภาจะวินิจฉัย

ก็คือการตีความข้อบังคับ
ขณะนี้เรามีปัญหาการตีความข้อบังคับอยู่สองซีก

เขียนไม่ชัดกรณีมีปัญหาตีความข้อบังคับนะครับ
ท่านประธานผมขออนุญาตอ่านนะครับ

ภายใต้บังคับมาตรา หนึ่งสี่เก้า

นี่หมายถึงตัวรัฐธรรมนูลด้วยนะครับ
ถ้ามีปัญหาที่จะต้องตีความ

รัฐสภาที่จะวินิจฉัย

เสียงไม่น้อยกว่ากึ่งหนึ่ง

นี่คือบทบัญญัติที่ให้
หน้าที่และอำนาจของรัฐสภาวินิจฉัย
แต่กำกับว่าต้องไม่น้อยกว่ากึ่งหนึ่ง

สามเจ็ดห้า เพราะเราแบ่งครึ่งคนไม่ได้ครับ

ก็ต้องเอาสามเจ็ดห้าคือมากกว่ากึ่ง

เพราะว่าถ้าท่านโหวตตามที่เขาเสนอเนี่ย

การโหวตครั้งนี้นะครับถ้ารัฐสภาวินิจฉัยด้วยเสียงสามร้อยเจ็ดสิบสี่นะครับ
ยติที่ท่านเสนอนี่ตกเลยนะครับวินิจฉัยไม่ได้
ก็เป็นไปตามข้อบังคับเราก็เข้าสู่การโหวตนายกต่อเลย
ผมท้วงท่านประธานตรงนี้นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ย

ท่านประธานกรุณาสรุปว่าสมาชิกเสนอญัตตินี้ได้โดยอาศัยข้อบังคับข้อหนึ่ง
กรณีมีความเห็นต่างเรื่องการบังคับใช้ข้อบังคับ
ให้สมาชิกได้เสนอยติท่านประธานสรุปว่าเสนอได้มีผู้รับรอง
ให้อภิปรายสนับสนุนกันได้คัดค้านกันได้
หลังจากนั้นท่านประธานต้องสรุปว่า ขอลงมติตามข้อบังคับข้อ
พอผลลงคะแนนออกมาปุ๊บนะครับ ถ้าซีกที่เขาเสนอเขาได้ สามเจ็ดห้า ยอมครับ
นี่คือมติเสียงข้างมากของรัฐสภา แต่ถ้าไม่ได้ท่านท่านต้องยอมพวกผมด้วยเหมือนกันนะครับ
ถ้าท่านได้สามเจ็ดสี่ท่านต้องยอมผมแล้วครับ ว่าให้มีการโหวตเลือกนายกต่อไป
ทำไมซีกผมถึงเถียงว่ามันไม่ใช่ญัตติ ตามข้อบังคับข้อ
เพราะยัตติตามข้อบังคับการประชุมรัฐสภาเนี่ย ผู้ร่างผมเองหนึ่งในนั้นครับ
ผมร่างข้อบังคับการประชุมสภาผู้แทนราษฎรเราเขียนนิยามไม่ชัดครับ
ไปอ่านได้ดูได้ ญัตติคือข้อเสนอใดๆนะครับ
ที่ให้สภามีมติให้ทำการอย่างใดอย่างหนึ่ง
ต้องมีมติให้ทำอย่างใดอย่างหนึ่ง
คำว่าอย่างใดอย่างหนึ่งนี่มีความหมายชัดครับท่านประธานครับ
จะไปซ้ายก็ได้ไปขวาก็ได้แล้วแต่มติสภา
แต่ รัฐธรรมนูญมาตราสองเจ็ดสองเขาเขียนเลยว่าให้สภาไปเลือก
ไปเลือกนะครับไม่ไปดำเนินการ
คำว่าเลือกนี่คือดำเนินการอย่างหนึ่งเท่านั้นไม่มีอย่างใด
ต้องไปเลือกผู้ที่สมควรได้รับการตั้งเป็นนายก
ไม่ให้เป็นการสถาปนาไม่ให้ไปดำเนินการอย่างอื่น
ต้องเลือกอย่างเดียวตามที่เขียนไว้
เพราะฉะนั้นมันเลยไม่มีคำจำเป็นว่าต้องเขียนคำว่า
ญัตตินำหน้าตัวรัฐธรรมนูญ
ถ้าลำนูนที่บอกว่าต้องไปดำเนินการอย่างใดอย่างหนึ่ง
สังเกตครับอภิปรายไม่ไว้วางใจ
อภิปรายทั่วไปเขาเขียนคำว่ายติยติยติหมดนะครับ
ซึ่งสมาชิกมีข้อสนับสนุนเรื่องนี้

โดยสรุปครับต้องชัดหนึ่งเสนอตามหนึ่งห้าหนึ่ง
อภิปรายกันไปโต้แย้งกันไปสองลงมติตามหนึ่งห้าหนึ่ง

เมื่อกี้คุณณัฐวุฒิครับเชิญครับ
กัดเป็นความเห็น ที่ดีของคุณชลน่าน

เนื่องจากมีประเด็นที่คล้ายคลึงกันครับแต่ว่ามีประเด็นที่แตกต่าง
จะขอให้คุณพริศวัชรศิลป์เป็นผู้อภิปรายสรุปครับ ครับเชิญเชิญครับแทนคุณณัฐวุฒิ เรียนประธานสภาครับ
กับผมพริษฐ์วัชรสินธุผู้แทนราษฎรบัญชีรายชื่อพรรคก้าวไกลในฐานะสมาชิกรัฐสภาครับ ผมคิดว่าเราก็มีการพูดคุยกันในประเด็นนี้มาสักพักหนึ่งแล้วนะครับ
มาสองชั่วโมงก็ยังเดินหน้าไปไม่ถึงไหน
ผมขออนุญาตลองใช้เวลาสัก สองถึงสาม นาที
ในการสรุปความเห็นที่แตกต่างที่มีอยู่

ว่าสามารถดำเนินการประชุมต่อไปอย่างไรบ้างนะครับ

ก็คือการตีความว่าการพิจารณาบุคคล
เข้าข่ายยัตติโดยทั่วไปที่ถูกกำกับดูแลโดยข้อบังคับข้อที่ สี่สิบเอ็ด หรือไม่
อันนี้คือหัวใจสำคัญของความเห็นที่แตกต่างระหว่างสมาชิกรัฐสภาในที่นี้
แต่กว่าจะเดินทางไปถึงการพิจารณาเนื้อหาสาระ
ทั้งฝ่ายที่สนับสนุนหรือฝ่ายที่คัดค้านนั้นเนี่ย
มันมี สองสาม ประเด็นที่ก็ยังเห็นต่างกันอยู่ในเชิงของกระบวนการนะครับ
ก็เลยจะพยายามไล่เรียงประเด็นและให้ท่านประธานนั้นลองวินิจฉัยในแต่ละประเด็นดูนะครับ
เพื่อให้สภาแห่งนี้เดินหน้าต่อได้นะครับ
ประเด็นที่หนึ่งนะครับคือ อาจจะต้องขอให้ท่านประธานนั้นวินิจฉัยครับ
ว่าการที่สมาชิกรัฐสภาขออนุญาตเอ่ยนามท่านอัครเดชนั้นทักท้วงขึ้นมาและเสนอญัตติขึ้นมานั้นเนี่ย
ชอบด้วยรัฐธรรมนูลหรือไม่นะครับ
เพราะว่าณปัจจุบันเราก็เห็นว่าตลอดสองชั่วโมงที่ผ่านมาก็มีการอภิปรายทั้งเห็นด้วยและคัดค้านนะครับ
อย่างฝ่ายที่คัดค้านก็บอกว่าไม่ชอบด้วยรัฐธรรมนูญเพราะว่าได้เข้าสู่ระเบียบวาระในการพิจารณานายกแล้วตามมาตรา สองเจ็ดสอง
ฝ่ายที่สนับสนุนก็บอกว่าชอบด้วยรัฐธรรมนูญนะครับ
เพราะฉะนั้นอันนี้คือประเด็นแรกที่ยังเป็นข้อถกเถียงกันอยู่ว่าการทักท้วงของท่านอัครเดชนั้นชอบด้วยรัฐธรรมนูญหรือไม่
นะครับอันนี้ต้องขอให้ท่านประธานนั้นวินิจฉัยข้อที่หนึ่งนะครับ
หากสมมุติว่าท่านประธานวินิจฉัยว่าชอบด้วยรัฐธรรมนูญนะครับและสามารถทักท้วงคัดค้านได้นะครับ
ก็เข้าสู่ประเด็นที่สองครับที่อาจจะต้องให้ท่านประธานวินิจฉัยเช่นกัน
ก็คือว่าหากจะมีการเสนอญัตติเพื่อทักท้วงนะครับจะใช้ข้อบังคับใดนะครับ
ซึ่งณปัจจุบันเนี่ยผมก็สรุปได้ว่าความเห็นนั้นแบ่งออกเป็นสามฝ่ายนะครับ
ท่านประธานเมื่อสักครู่วินิจฉัยไปเบื้องต้นนะครับว่าให้ใช้ข้อบังคับข้อ สามสิบเอ็ด นะครับ
ความเห็นที่สองคือท่านอัครเดชตอนนั้นอ้างอิงข้อบังคับสามสิบสองวงเล็บหนึ่งนะครับ
แล้วก็ความเห็นที่สามซึ่งผมเห็นด้วยนะครับก็เป็นความเห็นที่คุณหมอชลน่านขออนุญาตให้เอ่ยนามพูดเมื่อสักครู่ก็คือ

หนึ่งห้าหนึ่ง เพราะฉะนั้นประเด็นที่สองที่ท่านประธานต้องวินิจฉัยครับ

ผ่านข้อที่หนึ่งไปแล้วว่าข้อทักท้วงของท่านอัครเดชนั้นชอบด้วยรัฐธรรมนูญเนี่ย
ทักท้วงโดยการเสนอยติอ้างอิงข้อบังคับใด
ระหว่าง สามสิบเอ็ด สามสิบสอง วงเล็บหนึ่ง หรือว่า หนึ่งร้อยห้าสิบเอ็ด นะครับ
พอท่านประธานวินิจฉัยเสร็จแล้วนะครับว่าเป็นข้อบังคับอะไรนะครับ
ซึ่งผมยืนยันว่าความเห็นผมคือควรจะเป็น หนึ่งห้าหนึ่ง นั้นเนี่ย

นั่นคือการปล่อยให้หรือว่าการเปิดให้สมาชิกรัฐสภาทุกคนนั้นได้อภิปรายเต็มที่
ว่าเห็นด้วยหรือเห็นต่างกับข้อเสนอของบางท่านว่าการพิจารณาบุคคล
ซึ่งสมควรได้รับแต่งตั้งเป็นนายกนั้นสมควรจะถูกกำกับโดยข้อบังคับข้อที่สี่สิบเอ็ด
นะครับอันนี้คือสามขั้นตอนที่ผมอาจจะต้องเรียนท่านประธานให้ช่วยวินิจฉัย
เพื่อที่ว่าเราจะได้เดินหน้าประชุมต่อได้และเมื่อไปสู่ขั้นตอนที่สาม
ก็จะได้เปิดให้สมาชิกทั้งสองฝ่ายนั้นสามารถอภิปรายด้วยข้อมูลและหลักฐานทางกฎหมายเต็มที่ครับ

ขอนิดเดียวครับท่านประธานไม่เกินหนึ่งนาทีครับ

ในฐานะสมาชิกรัฐสภาครับ
ด้วยความเคารพครับมีประเด็นที่เพื่อนสมาชิกอภิปราย

แค่สองประเด็นสั้นๆครับ

กรณียติซึ่งท่านอ้างนะครับว่าเป็นยติของท่านสมาชิกวุฒิสภา
ท่านเสรีสุวรรณภานนท์ความจริงผมเอ่ยหลายครั้ง

ท่านประธานยังไม่ได้วินิจฉัยนะครับว่ายติของท่านเสรีสุวรรณภานนท์นั้น
เข้าข่ายยติในข้อใดของข้อบังคับการประชุมรัฐสภา
ไม่เช่นนั้นมันก็จะไปต่อไม่ได้ว่าเราจะเปิดให้มีการอภิปรายหรือไม่
ในขณะเดียวกันครับท่านประธานครับกรณีที่ท่านประธานได้วินิจฉัยตอนแรก
ว่ายติของท่านอัครเดชวงศ์พิทักษ์โรจน์ด้วยความเคารพนะครับ
อยู่กรรมธิการเดียวกันรักใคร่กันดีครับ
ท่านประธานครับท่านวินิจฉัยโดยอ้างข้อสามสิบเอ็ดนะครับ
ไม่ใช่ข้อ สามสิบสอง และท่านบวกข้อ สามสิบเอ็ด ไปข้อ สาม
สภาแห่งนี้ได้ยินกันทั้งสภาครับ
ประชาชนได้ยินกันทั้งประเทศที่จับตาดูอยู่ครับ

เรากำลังทำงานในสภาแต่ข้อสามสิบเอ็ดไม่ตรงครับท่านประธาน
ข้อ สามสิบเอ็ด ถ้าท่านวินิจฉัยแบบนั้นต้องเข้าชื่อเป็นต้องสภา
ต้องมีมติแล้วส่งสารรัฐธรรมนูลตีความครับ

ฉะนั้นท่านประธานต้องวินิจฉัยให้ชัดนะครับว่า
ตกลงกรณีถามเจ้าตัวก็ได้ครับ
ท่านอัครเดชเสนอยติตามข้อใด
ท่านเสรีเสนอตามยติตามข้อใด
และท่านประธานวินิจฉัยตามข้อใด

จะไปหนึ่งห้าหนึ่งที่มีการตีความข้อบังคับต่อ
อันนั้นค่อยว่ากันในเชิงรายละเอียดครับ
ขออนุญาตนำเรียนให้เกิดความชัดเจน
แล้วก็ไม่ผิดหลงในที่ประชุมแห่งนี้ครับท่านประธานครับ

ขอพาดพิงครับ ท่านสมชายแสวงการ ผมผมผมขอพาดพิงก่อนนะท่านสัน
เสรีครับท่านประธาน อ๋อท่านเสรีครับ

ผมเสรีสุวรรณภานนท์สมาชิกรัฐสภา
เมื่อกี้ท่านสมาชิกได้กรุณา
ถามว่า ยติที่ผมเสนอนั้นเนี่ยนะครับ
เป็นยติในเรื่องใดต้องกราบเรียนครับท่านประธานครับ

ตามที่ท่านได้อภิปรายพูดถึงกัน
เพราะฉะนั้นยัตติที่พิจารณาอยู่นี้
เป็นยติเดิมที่ผมไม่เห็นด้วย นะครับ
เพราะฉะนั้นผมก็มีสิทธิ์ที่จะไม่เห็นด้วยด้วยได้นะครับ
อันนี้อยู่ในเรื่องเดียวกันเลยครับนะครับ

สิ่งที่เรากำลังพิจารณาอยู่นี้
มีประเด็นง่ายๆสั้นๆเองครับท่านประธาน
ว่าสมาชิกในสภาส่วนหนึ่งเสนอ
ให้คุณพิทาเป็นนายกรัฐมนตรีอยู่ในวาระนะครับ

มีสมาชิกอีกส่วนหนึ่งคือผมไม่เห็นด้วย
เพราะฉะนั้นประเด็นเนี่ยครับที่จะถกเถียงกันเนี่ยครับ

มันก็แค่เพียงว่าทั้งสองฝ่ายนะครับ
ที่เห็นด้วยกับไม่เห็นด้วยครับจะจะมีเหตุผลอะไรสนับสนุน
เหตุผลสนับสนุนอาจจะเป็นเรื่องของญัตติที่เห็นไม่ตรงกัน
เหตุผลที่ไม่เห็นกันก็คือบางท่านเสนอว่าขัดข้อบังคับนะครับ
ส่วนผมไม่เห็นด้วยเพราะขัดรัฐมนูลขัดข้อบังคับ

เพราะฉะนั้นประเด็นตอนนี้ที่ท่านประธานกรุณาสรุปไปไปตอนแรกเนี่ยนะครับ
ชัดเจนแล้วว่าก็ให้ที่ประชุมแห่งนี้ครับ
การเสนอชื่อของคุณพิธา ให้เป็นนายกรัฐมนตรีหรือไม่

นะครับก็มันก็จะชัดเจนครับท่านประธานครับ

สมชายแสวงการสมาชิกวุฒิสภา

แล้วก็ในฐานะวิปวุฒิสภา

ให้เป็นไปตามที่ท่านประธานได้วินิจฉัยแล้ว

หนึ่ง ในเรื่องของที่
ท่านอัครเดชกับท่านเสรีเสนอนั้นเนี่ย

ญัตติที่ตกไปแล้วตามข้อ สี่สิบ

ที่ท่านสุธินคลังแสงก็ดี

คราวที่แล้วเมื่อสัปดาห์ที่แล้วคุณหมอชลน่านก็ดีเนี่ย
เสนอคุณพิธาลิ้มเจริญรัตน์เนี่ยเป็นญัตติ

ไม่สามารถพิจารณาได้ในสมัยประชุมนี้
ต้องไปพินาใหม่ในสมัยประชุมหน้า

เพราะว่าดำเนินการตามข้อสามสิบ

แล้วก็มาตราข้อบังคับที่เกี่ยวเนื่อง

ไม่ได้ขัดหรือแย้งกันนะครับ

ว่าต้องวินิจฉัยตีความตามข้อหนึ่ง

ไม่สงสัยเลยครับ ว่าญัตติที่ตกไปแล้วพิจารณา

ไม่มีความจำเป็นต้องส่งสารรับนูล

กรณีที่จะใช้หนึ่งห้าหนึ่งวินิจฉัยนั้น
คือกรณีที่มีผู้สงสัย

ถ้ามีปัญหาที่จะต้องตีความข้อบังคับนี้

ยัตติดังกล่าวนั้นไม่ชอบ

ในฐานะวิพุทธเนี่ยอยากให้ท่านประธานดำเนินการ
ให้มีการอภิปรายแล้วก็ลงมติครับ
เพราะว่าใช้เวลามาสองชั่วโมงกว่า
โดยเป็นการโต้เถียงกันไปมา
นะครับก็ขออนุญาตให้ท่านประธานได้

การประชุมต่อไปเลยครับขอบพระคุณครับ
ประธานครับ มีผู้เสนอผม ครับ

ถากรตันทศิษย์นะครับ อ่า ครับ

สมาชิกสภาผู้แทนราษฎรแบบบัญชีรายชื่อ

สนับสนุนความเห็นของท่านประธานนะครับ

ที่ทางคุณหมอชลน่าน

เห็นด้วยนะครับที่ที่ท่านบอกว่า

ข้อหนึ่งร้อยห้าสิบเอ็ด นะครับ

ขออนุญาตนำเรียนท่านประธานว่า

ขอปรึกษาหรือสมาชิก
รัฐสภาเสนอญัตติ

รับรองไม่น้อยกว่า สี่สิบ คน

ต้องเสนอเป็นญัตติ
เพราะฉะนั้นในเรื่องดังกล่าวนะครับ ทางแปดพรรคร่วมพันธมิตร
ผมอธิบายอีกครั้งหนึ่งนะครับแปดพรรคร่วมพันธมิตร
เสนอรายชื่อบุคคล ดำรงตำแหน่งนายกรัฐมนตรี
โดยเห็นว่าไม่เป็นมติไม่เป็นญัตตินะครับ
ย้ำอีกครั้งหนึ่งนะครับไม่ใช่ญัตติ
ดังนั้น เมื่อ ท่านอัครโรจน์นะครับ ขออนุญาต ขออนุญาตที่เอ่ยนามท่านนะครับ
อัครเดชนะครับขออนุญาตที่เอ่ยนามท่านครับ
ท่านเห็นว่ามันเป็นยติ ซึ่งก็เป็นสิทธิ์ที่ท่านนำเสนอได้
ผมเข้าใจว่าเราเข้าใจประเด็นตรงกันผมเข้าใจประเด็นตรงกับท่านประธานเป็นอย่างดีครับ
ในวันนี้เพราะฉะนั้นเนี่ยการที่เราจะฟังข้อวินิจฉัยต่าง
ในการที่จะตัดสินนะครับ ผมเข้าใจว่า ในมาตรา หนึ่งร้อยห้าสิบเอ็ด นะครับ
การที่จะตีความเนี่ยมันเป็นมติของที่ประชุมของรัฐสภา
ในการที่จะวินิจฉัยอย่างที่ทางคุณหมอชลน่านนะครับ
อนุญาตที่เอ่ยชื่อท่านท่านได้กล่าวไว้แล้วในข้อ
ดังนั้นเนี่ยผมว่าทุกอย่างมันได้ข้อสรุปตรงตรงกันไปแล้วนะครับ
ตกลงกันไปแล้ว ผมเนี่ยเตรียมข้อมูลที่จะมาอภิปรายแล้ว
ว่ามันเป็นยติหรือไม่เป็นยติ แต่วันนี้ทุกคนก็พยายามอภิปรายกันนะครับ
เป็นช่วงช่วงเป็นห่วงห่วงเป็นเป็นวรรคเป็นตอนผมฟังแล้วเนี่ย
มันยังไม่เข้าใจในการที่จะตัดสินใจว่าเป็นญัตติหรือไม่เป็นญัตติ
ฟังข้อมูลของแต่ละคนให้มันชัดเจนก่อนครับ
แล้วที่ประชุมรัฐสภาตัดสินใจกันเลยว่าจะเอายังไง
วันนี้ล่วงเลยมาสองชั่วโมงเศษแล้วครับยังตัดสินใจไม่ได้
ผมอยากจะฟังคำอภิปรายของแต่ละท่าน
ว่ามันเป็นยติหรือไม่เป็นยติ
หรือว่าเป็นการปฏิบัติตามรัฐธรรมนูญมาตรา
ในการเสนอชื่อบุคคลดำรงตำแหน่งนายกรัฐมนตรี
ดังนั้นถ้าเราได้ข้อยุติตามนี้นะครับ
ฟังการอภิปรายสามารถตกลงกันได้ครับในการลงมติดังกล่าวครับขอ
ผมขออนุญาตท่านประธานเดินหน้าตามที่ท่านประธาน ได้ตัดสินไปแล้วแล้วครับ
เดินหน้าเถอะครับจะได้เร็วครับขออนุญาตท่านประธานครับ
ครับ ขอบคุณคุณถากรมากครับ
ขณะนี้มี คือเราพิจารณามาสองชั่วโมงกว่าอย่างที่คุณตะกรพูดถึง
แต่เรายังไม่เข้า วาระที่กำลังจะพูดกันวันนี้
ก็ผมจะขออนุญาตให้สองฝ่ายจริงเลยนะครับ
จะขอยุติแล้วก็จะได้วินิจฉัยกันต่อไป
คือคุณพิยาแก้ว ประไดท่านหนึ่งซึ่งอยู่ซีกของสิบพรรค
แล้วก็ท่านสุดท้ายนะครับ
ซึ่งท่านก็ไม่พูดยาวอยู่แล้ว
คือคุณมานพจากฝ่ายสวพูดอีกท่านหนึ่ง
ต่อไปผมจะได้วินิจฉัยครับ

ผมคิดว่าเราเดินมาพอสมควรเลยนะครับ
แล้วก็ตั้งตั้งสตินิ่งๆ แล้วก็เริ่มต้นจากที่เราเดินมา

ผมได้รับหนังสือเรียกประชุมจากท่านประธานสภาครั้งแรกก็แปลกใจครับ
ก็คือนัดประชุมวันนี้เพื่อพินาให้ความเห็นชอบบุคคล
ที่สมควรแต่งตั้งเป็นนายกรัฐมนตรี
ผมก็คิดว่าจะมีสิ่งแปลกใหม่ขึ้นมาเพราะเป็นการเรียกใหม่
แต่ว่าระหว่างที่ท่านประธานออกหนังสือเรียก
ผมก็จะว่าท่านประธานก็ไม่ทราบครับว่ามันจะเกิดอะไรขึ้นในวันนัดประชุม
จนหลังจากหนังสือท่านประธานไปถึงผมวันเสาร์แล้ว
มันก็เริ่มออกเสียงจากพรรคร่วม แปดพรรคเขายืนยันที่จะเสนอคนเดิมเข้ามา
คราวนี้พอเสนอคนเดิมเข้ามาเขาก็ดำเนินกระบวนการถูกต้อง
ดำเนินกระบวนการมาท่านท่านประธานเป็นทางอื่นไม่ได้ครับ
ท่านนัดวันนี้แล้วถ้าวันนี้ตกลงไม่ได้ท่านก็ต้องนัดอีก
เพราะหน้าที่ท่านต้องหานายกให้ได้
ถ้าท่านไม่นัดประชุมสภาที่อย่างนายกประเทศนี้ก็ไม่ในทางเกิดครับ
พอนัดเสร็จแล้ววันนี้ปรากฏว่ามีผู้เสนอขึ้นมาเป็นคนเดิมจริงๆ
ท่านก็อธิบายไม่ได้ครับว่า ถ้าเป็นคนเดิมท่านจะให้ข้อยกเว้น
ในฐานะเป็นประธานสภาได้ไงวะ

เพราะถ้าถึงวันนี้ครับเมื่อเสนอคนเดิมก็ว่า
อาทิตย์ที่แล้วซัดกันไป สี่ห้า ชั่วโมงแล้ว แล้วก็จบไปแล้ว
วันนี้เสนอคนเดิมกลับเข้ามาเพื่อนสมาชิกพรรคผม
เขาก็ใช้สิทธิ์บอกไอ้อย่างนี้คนเดิมมันซ้ำนี่
ประธานลองทบทวนดู จะตำหนิท่านประธานไม่ได้
เพราะวันที่ท่านประธานออกหนังสือก็ยังไม่รู้ว่าจะเป็นใคร
แต่วันนี้รู้แล้วว่าเป็นใครพวกผมก็ค้านว่า
เสนออย่างนี้ไม่ได้ขัดข้อบังคับ
ท่านประธานก็เดินมาถูกแล้วครับวันนี้
คนหนึ่งเสนอก็ว่ามา คุณเอากฎหมายแรงรับว่ามา
ทางนี้ก็คนที่เขาคัดค้านเขาก็จะว่าไป
สุดท้ายก็ลงมติกันครับว่า ระหว่างคนเสนอมากับคนคัดค้าน
ใครเสียงมากกว่าคนนั้นจะชนะไป
แต่ผมฝากท่านไว้นิดนะครับท่านประธานครับ
เถียงกันยังไงก็ตามสัปดาห์หน้าท่านก็ต้องนัดอีก
สัปดาห์ถัดไปท่านก็ต้องนัดอีก เพราะเป็นหน้าที่ท่านแหละ
และท่านไม่อาจรู้ได้แต่ถ้าท่านเรียกมาคุยเสียก่อนท่านจะรู้
วันนี้สัปดาห์หน้าท่านนัดอีก สัปดาห์ถัดไปท่านนัดอีก
ท่านนัดอีกล่วงหน้าไปได้เป็นเดือนเลยครับทุกสัปดาห์
ผมต้องการคำตอบนะครับว่ามันจะเกิดสุญญากาศทางข้อบังคับไหม
ถ้าคุณเสนอคนเดิมครั้งแล้วครั้งเล่าครั้งแล้วครั้งเล่า
จนหาคนเสนอให้ไม่ได้ แล้วจะเกิดอะไรขึ้นนะท่านประธาน
เพราะมันต้องมีจุดจบ เสนอครั้งที่หนึ่งไม่พอใจครั้งที่สอง
ไม่พอใจครั้งที่สามเมื่อไม่มีข้อยุติมันก็ไปเรื่อย
หาจุดจบไม่ได้ท่านประธาน เพราะผมคิดว่าวันนี้ก็หาจุดจบ
ในข้อบังคับและก็ความเป็นจริง ไม่ใช่นึกสนุกก็เสนอทุกวัน
จนผมเชื่อว่าท่านเสนอได้เป็นปีครับ
ครับข้อเสนอของท่านชัดเจนเดี๋ยวเราก็จะหาข้อยุติ
ตามที่ท่านกำลังจะพูดถึงเหมือนกันครับ

ผมคิดว่า ท่านเดินมาถูกทาง นะครับ ให้ออกความคิดเห็นกันไปเลยครับ ครับ ครับเนื่องจากว่าครับ

ขอบคุณมากครับ เนื่องจากเราใช้ในเวลามากแล้ว
ในเรื่องนี้เดี๋ยวเราจะหาข้อยุตินะครับ
เชิญคุณหมานพเป็นท่านสุดท้ายเลยนะครับ
ผมจะไม่อนุญาตท่านผู้ใดแล้วนะครับเชิญครับ
กราบเรียนท่านประธานรัฐสภาที่เคารพ
กระผมมหานพ เดชพิทักษ์ สมาชิกวุฒิสภาในฐานะสมาชิกรัฐสภา
เห็นชอบด้วยอย่างยิ่งต่อคำปรารภของท่านประธานว่า
เราได้ใช้เวลาถกเถียงกันมานานแล้ว
เท่าที่ผมจับเวลาสองชั่วโมงครึ่ง ยังไม่ไปถึงไหน
ผมจับความได้ว่าฝ่ายที่ยื่นยัตติ

ต่อการเสนอชื่อบุคคลเดิมให้เราให้ความเห็นชอบ
ตามข้อบังคับ สี่สิบเอ็ด นั้นย่อมกระทำมิได้
กับฝ่ายที่พยายามจะโต้แย้ง ว่าทำได้ อ้างสารพัด
แม้กระทั่งอ้างให้ตีความตามมาตราตามข้อหนึ่ง
ผมก็สงสัยว่าพวกที่สงสัยว่าหนึ่งห้าหนึ่งเนี่ย
ก็ทำไมไม่เสนอเป็นญัตติล่ะครับ

ท่านมีสิทธิ์ที่จะเสนอให้ตีความตาม หนึ่งห้าหนึ่ง
ก็พวกเราเชื่อว่าไม่ต้องตีความ
เพราะข้อบังคับมันเขียนไว้ชัดเจนในประโยคแรก

ไม่สามารถจะนำกลับมาเสนอใหม่ได้ในสมัยประชุมเดียวกัน
จบไปแล้วครับไม่มีข้อสงสัย

ผมขอให้เดินหน้าต่อเถอะครับขอบพระคุณครับ
ครับขอบพระคุณคุณมานพครับ
ขอเป็นท่านสุดท้ายจริงแล้วครับ
เนื่องจากว่าเราพูดกันมาพอสมควร
เรื่องใหญ่ก็อยู่ที่เรื่องของข้อบังคับ
ว่าจะทำได้หรือไม่นะครับ
เพราะฉะนั้นเมื่อไม่มีผู้เสนอให้ตีความวินิจฉัย

ทั้งที่หลายท่านก็พูดถึงเรื่องนี้
แต่ข้อบังคับนี้ก็เปิดโอกาสให้ว่า
ให้ประธานเสนอต่อที่ประชุมนี้ได้
เพื่อให้การวินิจฉัยตามข้อบังคับที่
แต่ทั้งนี้ต้องมีผู้รับรอง สี่สิบ คน

เพราะผมดูแล้วว่า พูดต่อไป สามชั่วโมง

แต่ถ้าใช้ข้อบังคับ หนึ่งร้อยห้าสิบเอ็ด นี้แล้ว
ก็อภิปรายต่อไป ได้
แต่ต้องอภิปรายภายใต้ข้อบังคับ หนึ่งร้อยห้าสิบเอ็ด นี้

ซึ่งข้อบังคับที่กำลังเสนอคือ
ข้อบังคับว่าด้วยข้อบังคับที่ สี่สิบเอ็ด
ที่คุณ อัคเดชเสนอ นะครับว่า
ใช้ได้หรือไม่ก็สรุปอย่างนั้นนะครับ
เพราะฉะนั้นในขั้นตอนนี้นะครับ
ประธานขอเสนอ
จะเห็นด้วยหรือไม่เห็นด้วยก็ได้นะครับ

ผมขอเสนอว่าขอให้ที่ประชุมนี้ได้ใช้มาตรา
ก็ได้ขอใช้ข้อบังคับที่ หนึ่งร้อยห้าสิบเอ็ด ครับ

ตีความข้อบังคับ

ต้องมีสมาชิกรับรอง

ให้ตีความขอผู้รับรองนะครับ นะ กับขอ ขอขอประทานโทษ
ผู้รับรองกันดีแล้วแต่ว่าทางรองประธานรองเลขาธิการถ้า
ท่านเสนอไม่ต้องมีผู้รับรองก็ได้แต่ว่าเพื่อยืนยัน

เข้าใจครับว่าเป็นสิทธิ์ของท่านประธานตามข้อหนึ่งร้อยห้าสิบนะครับ
ว่าถึงแม้ไม่มีสมาชิกรัฐสภาเสนอยติให้ตีความข้อบังคับนั้นนะครับ

แต่ว่าอยากจะเข้าใจคำถามหรือว่ายติชัดๆนิดนึงครับว่า
อันนี้อันนี้จะชัดเมื่อเราพิจารณา เมื่อเราพิจารณาหนึ่งห้าหนึ่งยติจะมีการอภิปรายต่อไปครับ

แล้วเสียงเกินกึ่งหนึ่งต้องเกินกึ่งหนึ่งด้วยนะครับ
เห็นด้วยกับข้อปรึกษาข้อเสนอของท่านประธาน

ถ้าเดินต่อไป ก็อภิปรายได้ว่าจะเป็นญัตติเพราะอะไร
ไม่เป็นยติ เพราะอะไร

สมชายแสวงการครับขออนุญาตประท้วงท่านประธานครับ

สักครู่ที่ผมลุกขึ้นประท้วงท่านประธาน
และด้วยความเคารพให้ท่านประธานได้ ดำเนินการไป

ประการที่หนึ่งท่านประธานวินิจฉัยไปล่วงหน้าแล้วเมื่อสักครู่นะครับ
ท่านเสรีสุวรรณภานนท์ที่คัดค้านญัตติการเสนอ
คุณพิธาเป็นนายกรัฐมนตรี

เพราะฉะนั้นเนี่ยจะต้องเดินตามนี้ครับ
เมื่อท่านประธานวินิจฉัยไปแล้วจะต้องเดินตามนี้

ความจริงก็เดินไปตามหนึ่งห้าหนึ่งก็อภิปรายได้
และมีความเห็นได้ทั้งอย่างที่คุณสมชายพูด
หรือคุณเสรีพูดหรือทางฝ่ายพรรคก้าวไกล
ว่าต้องใช้หมวดเก้าหรือจะใช้อย่างที่
คุณกระเด็ดเสนอก็ได้ได้ทั้งนั้น
แต่จะได้มีข้อยุติฮะ จะได้มีข้อยุติว่า
ข้อเสนอนั้นถูกต้องหรือไม่นะครับ

ผมขออนุญาตท่านประธานใช้เวลาสักครู่อธิบายครับว่า
ผมเห็นว่าข้อเสนอของท่านอัครเดช
เสนอไม่ได้ข้อเสนอของท่านเสรีสุวรรณภานนท์
บอกว่าขัดรัฐมนูลเนี่ยท่านประธานวินิจฉัยแล้วนะครับ
ว่าต้องเดินการประชุมไปตามนี้
ว่าข้อบังคับดังกล่าวขัดการประชุม
เพราะฉะนั้นพวกผมไม่มีความจำเป็นในส่วนที่ต้องวินิจฉัยหรืออภิปรายในส่วน หนึ่งห้าหนึ่ง
แต่ยืนยันครับว่าเมื่อท่านประธานตามเดินตามข้อสามสิบสองข้อสามสิบหกแล้ว
แล้วพวกเราเห็นว่า ญัตติดังกล่าวในการเสนอชื่อของคุณสุทินคลังแสงนั้น
ตกไปแล้วตั้งแต่คราวที่คุณหมอชนน่านเสนอ
เพราะต้องเดินตามนี้ก่อนครับส่วนท่านประธานจะวินิจฉัยว่าใช้หนึ่งห้าหนึ่งเนี่ย
ก็ต้องเรียงสุดท้ายเพราะฉะนั้นพวกกับผมเนี่ยไม่ได้อภิปรายในส่วน
ว่าหนึ่งห้าหนึ่งต้องตีความหรือไม่ เราอภิปรายตามที่ท่านอัครเดชกับท่านเสรีเสนอครับ
แล้วเวลาลงมติก็ต้องลงมติเรียงตามที่ท่านอัครเดชกับท่านเสรีเสนอ
มากครับ แต่อย่างไรก็ตามอภิปรายไปในที่สุดก็เป็นข้อขัดแย้งในเรื่องของ
ข้อบังคับอยู่ดีก็ต้องตีความอยู่ดีก็เหมือนที่คุณจุลพันธ์เสนอ
แต่ตอนแรกผมก็เห็นว่า เราอภิปรายมาเนี่ย สองชั่วโมง
เกือบสามชั่วโมงแล้วนะครับก็ไม่ได้ข้อยุติเดี๋ยวก็จะไปอีก
เพราะฉะนั้นผมจึง เห็นว่าได้ฟังทุกฝ่ายแล้วนะครับ
ส่วนใหญ่ก็ติดอยู่ที่ว่าข้อบังคับนี้จะไปได้หรือไม่
เพราะฉะนั้นผมจึงขอวินิจฉัยเป็นไปตามที่ผมได้เสนอตอนแรก
เพราะฉะนั้นตอนนี้ก็อยู่ในขั้นตอนที่ว่า
จะพิจารณาว่า จะใช้ ผมอ่านข้อบังคับเลยนะครับ
ข้อบังคับที่ หนึ่งร้อยห้าสิบเอ็ด ภายใต้ ภายใต้บังคับมาตรา หนึ่งร้อยสิบเก้า ของรัฐธรรมนูญ
ถ้ามีปัญหาที่จะต้องตีความข้อบังคับให้เป็นอำนาจของรัฐสภาที่จะวินิจฉัย
ให้รัฐสภาวินิจฉัยนะครับ เมื่อที่ประชุมรัฐสภาลงมติวินิจฉัย

คะแนนเสียงไม่น้อยกว่ากึ่งหนึ่ง ของสมาชิกเท่าที่มีอยู่ของทั้งสองสภาเป็นประการใดแล้ว
ให้ถือว่าคำวินิจฉัยนั้น
เป็นเด็ดขาด นะครับเพราะฉะนั้น
ในตอนนี้ผมก็จะขอว่า
จะต้องตีความว่าจะเป็นไปตามข้อ หนึ่งร้อยห้าสิบเอ็ด นะครับ
ซึ่งการตีความนี้ก็จะตีความว่า ข้อเสนอ
ของคุณ อัครเดชนะครับ ท่านประธานครับ
ถูกต้องตามข้อบังคับที่จะเสนอได้หรือไม่
ถูกต้องไหมครับแต่เป็นประเด็นเอาเอาประเด็นที่จะวินิจฉัย
ข้อ หนึ่งร้อยห้าสิบเอ็ด หมอจรณาถ ได้เสนอเมื่อสักครู่
ผมก็จับประเด็นว่าตั้งแต่ถ้าคุณหมออยู่ช่วยเสนอประเด็นว่า
เราจะใช้ข้อ หนึ่งร้อยห้าสิบเอ็ด นี้ นะครับ
จะเป็นเสนอญัตติเพื่อสมาชิกลงด้วยญัตติอย่างไรครับ
หรือจะมีการอภิปรายก่อนนะฮะแต่ผมขอให้เข้าสู่ เอ่อ
ข้อบังคับที่ หนึ่งร้อยห้าสิบเอ็ด ครับเชิญครับ ท่านประธานที่
รบกระผมชลน่านศรีแก้วเพื่อไทย จังหวัด น่านสมาชิกรัฐสภา ท่านประธานครับขออนุญาตครับท่าน ประธานครับ
กลับขอบคุณท่านประธานครับด้วยข้อเสนอของผมเนี่ย
เป็นการเสนอตามข้อบังคับข้อ หนึ่งร้อยห้าสิบเอ็ด นะครับ
อาศัยอำนาจตามข้อบังคับนั้นในการเสนอเนื้อหายติ
เหมือนกับเพื่อนสมาชิกเสนอครับ เพราะว่าเพื่อนสมาชิกต้องการให้
วินิจฉัยข้อบังคับข้อที่ สี่สิบเอ็ด นี่ความหมายของผมนะครับ
แต่ผู้เสนออาจจะไม่ได้ใช้คำว่าวินิจฉัย ท่านบอกว่าการเสนอยติ
ขออภัยครับท่านประธานครับการเสนอชื่อผู้สมควรได้รับการแต่งตั้ง
เป็นนายกรัฐมนตรีของดรสุทินคลังแสง
เสนอไม่ได้เนื่องจากว่าเป็นญัตติที่ตกไปแล้ว ตามข้อบังคับข้อ สี่สิบเอ็ด
หลังจากนั้นมีการคัดค้านว่า มันไม่ใช่ข้อบังคับข้อ สี่สิบเอ็ด
เราเสนอตามหนึ่งสามหก มันก็มีข้อสงสัยในการใช้ข้อบังคับนี้
เพราะฉะนั้น อาศัยอำนาจข้อบังคับข้อหนึ่งร้อยห้าสิบเอ็ดเนี่ย
เป็นอำนาจในการเสนอตามข้อนี้นะครับ วัตถุประสงค์เพื่อให้สภา
มีคำวินิจฉัย ว่าการใช้ข้อบังคับของเราเนี่ย ชอบหรือไม่ชอบอย่างไร
ถ้าคำวินิจฉัยนั้นออกมาเป็นเสียงข้างมากต้องเกินกึ่งหนึ่ง
หรือไม่น้อยกว่ากึ่งหนึ่งตามข้อบังคับนะครับ ข้อวินิจฉัยนั้นถือเป็นที่ยุติ
เท่านั้นเอง เนื้อหาสาระยติไปตามที่เพื่อนสมาชิกเสนอครับ
ท่านประธานครับก็อภิปรายตามนั้นครับ ก็โต้แย้งกันไป
ฝ่ายสนับสนุนก็สนับสนุนฝ่ายเห็นไม่เห็นไม่เห็นชอบก็อ้าง
ข้อกฎหมายนะครับหรือรัฐธรรมนูลหรือข้อบังคับที่เกี่ยวข้องมา
ให้สภาแห่งนี้ได้เป็นผู้วินิจฉัยเท่านั้นเองครับท่านประธานครับ
ไม่เป็นยติว่า จะต้องเป็น ผมเป็นผู้เสนอยติตามหนึ่ง
ไม่ใช่ครับ เสนอมาแล้วแต่ผมขอว่า ให้ใช้อำนาจตามข้อ
หนึ่งห้าหนึ่ง ในการเสนอและการวินิจฉัยเท่านั้นเองครับ ขอบพระคุณครับ ท่านประธาน
ท่านประธานครับ ทีนี้ก่อนก่อนที่เราจะ ท่านประธานครับ
ใช้ โหวตเสียงผม ก็อยากให้มีการอภิปรายท่าน ประธานครับ
ท่านประธานครับ ทั้งที่เห็นด้วยอย่างที่คุณถากรได้พูดถึงว่า
จะใช้ สี่สิบเอ็ด ได้หรือไม่ หรือได้เพราะอะไร ไม่ได้เพราะอะไร
หรือมีข้อเสนออย่างอื่นแต่สุดท้าย ก็ต้อง ลงมติ ด้วยเสียงเกินกึ่งหนึ่ง
แต่ตอนนี้เพื่อให้มีความชัดเจน เพราะคุณถากรได้เสนอตอนแรกกับนะว่า
ควรจะให้มีการแสดงความคิดเห็น ทั้งสองฝ่ายก็เสนอความเห็นเฉพาะในประเด็น
ที่ว่าจะใช้ข้อสี่สิบเอ็ดนั้นได้ เพราะอะไร และถ้าใช้ไม่ได้เพราะอะไร
ควรจะใช้ข้อบังคับ ข้อใด นะฮะอันนี้ก็ก็อยู่ในประเด็น มันจะได้ จะมันจะได้ลงมติตามหนึ่งห้าหนึ่ง ท่านประธานครับ ครับ
ท่านประธานครับ เสรีครับท่านประธานครับ ท่านประธาน ท่านประธาน เดี๋ยวเดี๋ยวทางคุณอัครเดชยกมือก่อน
ท่านประธานครับผมอัครเดชวงศ์พิทักษ์โรจน์ครับสสราชบุรีพรรครวมไทยสร้างชาติ

ของผู้ที่เสนอให้คุณพิธาลิ้มเจริญรัตน์เนี่ยมาเป็นนายกรัฐมนตรีเนี่ย
มันเป็นยติแล้วยติเนี่ยได้ตกไปแล้ว
นะครับอันนี้เนี่ยผมเลยหารือท่านประธานว่า

ว่าญัตติของผมเนี่ยนะครับเป็นไปตามข้อบังคับ

ฉะนั้นก็อยากให้เข้าไปสู่ ระเบียบวาระการพิจารณายติของผม
ด้วยการให้สมาชิกเนี่ยอภิปราย
เมื่ออภิปรายเสร็จก็มาลงมติกัน
ด้วยเสียงข้างมากนะครับว่าเห็นด้วยกับญัตติของผมหรือไม่อย่างไร
ผมไม่ได้เสนอนะครับให้ใช้หนึ่งห้าหนึ่งในการพิจารณา ใช่ใช่ครับ

ถ้าคุณหมอชนน่านศรีแก้วขออนุญาตที่เอ่ยนามท่านนะครับ
ถ้าท่านจะใช้หนึ่งห้าหนึ่งท่านก็ต้องเสนอเป็นญัตติขึ้นมา
เพื่อที่ให้ที่ประชุมนี้พิจารณาว่า
ใช้ หนึ่งห้าหนึ่ง นะครับในการพิจารณาในสิ่งที่เรากำลังพิจารณาอยู่
แต่ผมเนี่ยไม่ได้ใช้หนึ่งห้าหนึ่งนะครับท่านประธานครับ
ผมเสนอยติ งั้นขอท่านประธานได้วินิจฉัยด้วยนะครับ ใช่ ครับ ตรงตรงแล้วครับ แล้วว่าข้อเสนอของท่านก็เสนอเอ่อเอ่อ สี่หนึ่ง ตามข้อบังคับนะครับ ครับท่านประธานครับ
แต่มีคนอภิปรายแต่เขาไม่เสนอ
อภิปรายว่ากระทำไม่ได้ผิดข้อบังคับ
อยากจะขอให้ใช้ หนึ่งห้าหนึ่ง เพื่อได้ข้อยุติ

แต่ผมในฐานะเป็นประธานข้อบังคับ
ก็บอกว่าประธานเสนอหรือหารือได้
อันนี้ก็จบไปแล้วผมหารือแล้ว
แล้วก็ข้อบังคับก็บอกถ้าประธานหารือ

รับรองแต่เมื่อกี้ผมก็ได้ขอผู้รับรองแล้ว
ตอนนี้ก็ยังอยู่ในขั้นตอนที่ว่า
อยากจะฟังความคิดเห็นเพื่อได้อภิปราย